เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ท่านผู้ชมครับเจ็ดสิบเอ็ดวันคดีน้อง
คุณผู้ชมครับมีเรื่องของเสื้อสีส้ม
เสื้อสีส้มท่านผู้ชมจำได้ไหมครับช่วงที่น้อง
ชมพู่หายตัวไปใหม่แล้วก็ถูกพบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
ไล่กันไปไล่กันมา มีน้องที่เป็นเด็กที่เล่นอยู่แถวบ้านน้องชมพู่
อยู่แถวต้นจำปาเขาเรียกแก๊งต้นจำปาบอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อส้มวิ่งไปวิ่งมา
ถึงขั้นที่นักข่าวของเราลองใส่เสื้อสีส้มลองไปวิ่งดูว่าน้องมองเห็นจริงไหม
ถูกต้องแล้วเห็นสีชัดไหมว่าเป็นสีส้มจริงจริง
จากนั้นก็ตามหากัน ใครมีเสื้อสีส้มใส่เสื้อสีส้มอะไรยังไงบ้าง ใช่ค่ะ
วันนี้น่าจะเป็นวันที่เห็นเสื้อสีส้มชัดที่สุด
แต่ไม่รู้ว่าจะใช่ของคนร้ายอะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่เนี่ยไปซุกซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้ตรงเนี้ย
ถูกต้องนี่ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับเมื่อเจ็ดโมงเช้าวันนี้
มีชาวบ้านที่บ้านกกอกไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเจอ
ตรงนี้เจอแบบนี้ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เพราะถ้าคำบอกเล่าของพยานวันที่เห็นน้องชมพู่หายตัวไป
เขาไม่ได้เห็นน้องชมพู่หรอกว่าหายไปกับใคร
แต่เห็นผู้ชายเสื้อสีส้มผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วแปลกเหมือนลุกลี้ลุกลนเหมือนรีบวิ่งรีบเดินอะไรแบบนี้ ถูกต้อง
ซึ่งณวันนี้เนี่ยเรายังไงก็ต้องรอฟังการแถลงคดี
การบอกคดีการแจ้งคดีอย่างเป็นทางการจากทางตำรวจนะครับ
ก็ยังไม่มีอะไรออกมาแน่ชัดว่าผู้ชายที่ก่อเหตุอุ้มน้องชมพู่ไป
จะใช่ผู้ชายใส่เสื้อสีส้มหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้
เพียงแต่ว่าถ้าตามคำบอกเล่าของคนที่เขาเห็นผู้ชายเสื้อสีส้มเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย
มันอาจจะไปต่อจิ๊กซอได้ก็ได้
ใช่ค่ะและนอกเหนือจากคำบอกเล่านะคะ
ก็คือชาวบ้านกกอกเขาบอกว่าจุดตรงนี้ค่ะ ที่พบเสื้อสีส้มซุกซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้เนี่ยค่ะ ครับ
เป็นจุดที่ไม่ค่อยมีใครเดินผ่านไปผ่านมา
มันเป็นไปไม่ได้ที่บังเอิญเสื้อหล่นบังเอิญเสื้อตัวนี้ถูกน้ำพัดมา
มันเป็นไปในลักษณะแบบนั้นได้เนี่ยค่อนข้างยากมาก
และจุดตรงนี้สามารถผ่านขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ด้วยนะคะ
ต้องเดี๋ยวเราจะไล่ให้หมดเลย นะ ใช่ค่ะ
ความเป็นมาความเป็นไปความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเสื้อสีส้ม
พ่อแม่น้องชมพู่จะว่ายังไงลุงพลป้าแตน
คนที่เกี่ยวข้องจะว่ายังไงอยู่ใกล้อยู่ไกลตรงไหนอะไรยังไงบ้างใช่ค่ะ
แม้แต่มันก็ให้เป็นเหตุบังเอิญนะคุณเขียนมาสอน
มาเจอหลักฐานที่จะต่อจิ๊กซอของคดีได้ในวันที่แหมวันนี้
มีคณะกรรมธิการของสภาจากกรุงเทพลงมาในพื้นที่พอดี
มาดูเรื่องความคืบหน้าทางคดีการทำคดี
ว่าตำรวจเนี่ยไปละเมิดสิทธิ์ของชาวบ้าน
ของคนที่เขาเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
คุณศิราเจนจาคะประธานคณะกรรมธิการ
กฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน

แต่นี่คือภาพที่ได้เชิญชาวบ้านกกอกทั้งหมดเนี่ย
มาที่สาราประชาคมมาพูดคุยกัน
เกี่ยวกับเหตุการณ์คดีน้องชมพู่ที่เกิดขึ้น

เดี๋ยวเรื่องเสื้อส้มเดี๋ยวเราจะมาไล่ให้เต็มเลย

ภาพที่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่กับลุงพล

นั่งใกล้กันเลยค่ะเว้นระยะห่างนิดนึงค่ะ
มีแค่คุณศิระขั้นอะ คุณศิระประธานคณะกรรมธิการ ใช่ค่ะ
กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนรัศดรที่มาจากกรุงเทพเนี่ย
พยายามที่จะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
เพื่ออยากจะเป็นกาวใจให้ได้พูดคุยกับลุงพล

ก็อย่างที่เราทราบหลังจากที่คุณแม่น้องชมพู่ออกมาพูดแบบเป็นจริงเป็นจัง
ให้สัมภาษณ์สื่ออย่างเป็นทางการว่าสงสัยลุงพล
เพราะช่วงเวลาในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ลูกสาวหายตัวไป
ลุงพลที่เป็นลุงเขยยังเคลียร์ไม่ชัดในบางช่วงบางเวลา
ประมาณสักสามสิบสี่สิบนาทีว่าลุงพลอยู่ที่ไหนอย่างไร

ตั้งแต่นั้นไม่ได้เจอหน้าไม่ได้คุยกันเลย

เพราะคุณแม่น้องชมพู่บอกกับคุณศิระว่ายังไม่พร้อม
ใช่อยากให้เป็นเรื่องในครอบครัวดีกว่า
ยังไม่พร้อมที่จะคุยตอนนี้
อยากพูดคุยกันในครอบครัวมากกว่า

จุดนี้คุณศิระเขาขึ้นภูเหล็กไฟมาแล้วก็มานั่งคุยกับชาวบ้าน
มีการผูกข้อไม้ข้อมือทำพิธีสู่ขวัญผูกเสี่ยวกัน
ตามความเชื่อของคนทางภาคอีสาน
ส่วนเรื่องขึ้นภูเหล็กไฟเดี๋ยวเราค่อยให้ดูนะ
ดูตรงนี้ก่อนลุงพลนี่นั่งก้มหน้า ก้มหน้า
ตลอดเลยลุงพลบอกว่าผมเนี่ยพร้อมจะคุย

เพราะอีกฝั่งเขายังไม่พร้อม

ครัวชมพู่ก็ต้องรอให้แม่พ่อแม่ก็พร้อมที่จะคุยก่อนครับ

แต่ตัวเรายังติดใจยังอะไรไหมครับลุงพลครับ ครับ

ถ้าประเด็นไหนที่ทางพ่อแม่เขาสงสัย
ผมก็จะตอบทุกประเด็นที่เขาสงสัยครับ
ตัวแม่เนี่ยที่แม่ไม่พร้อมเนี่ยเพราะว่าอะไรครับแม่

แม่อยากถามอะไรลุงพลผ่านท่านศิระไหม

ไม่
ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจกัน

ไม่อยากจะพูดผ่านสื่อมันดูไม่ดีค่ะ
เยี่ยม เยี่ยม
เอาเวลาเอาความเป็นครอบครัวความเป็นคนที่เคยรู้จักมักคุ้นเป็นเพื่อนบ้านนะ
ว่าตายายจะเป็นผู้ปกครองลูกที่ดีได้ค่ะ

ดีดีอันนี้เห็นด้วยชื่นชม
ชื่นชม แม้ถ้าเกิดว่าวันเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้ไหมฮะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องต่อไปนี้มันจะเป็นเรื่องราวต่อไปมันจะเป็นยังไง
ถ้ามันเป็นไปในแนวทางที่ดีมันก็กลับมาได้นะ
เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไหม

เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจไหม แล้วแล้วก็ เชื่อมั่นมากค่ะ ความหวังหนูก็อยู่ที่นั่น บรรยากาศการพยายามให้

ก็มีช่วงเวลาที่คุณศิราก็พยายามที่จะให้คุณแม่น้องชมพู่กับลุงพล ได้ผูกเสี่ยวผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วเนี่ย
ก็จับมือกันก็ได้ไม่คุยกันจับมือกันก็ได้นะมาจับมือกันก็ได้
นี่ฮะก็ได้รับคำยืนยันเหมือนเดิมแล้วครับท่านผู้ชมครับว่าเขายังไม่พร้อมกันนะ
ก่อนที่เรื่องจะจบเนี่ยคุณศิราก็เลยให้คำยืนยันว่าจะผลักดันคดีนี้ให้สิ้นสุดให้ได้
ยืนยันว่าน้องชมพู่ต้องได้รับความเป็นธรรมเรื่องคดีความเรื่องการหายตัวไปแล้วไปเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างที่เห็นนะครับคุณแม่น้องชมพู่ ยืนยันว่ายังไม่รู้สึก
ยังรู้สึกไม่สบายใจที่จะไปพูดไปคุยกับลุงพลขอให้เรื่องนี้ขอให้คดีนี้จบลงก่อนก็แล้วกันแล้วค่อยคุยกัน แล้วอยากคุยกันในครอบครัวมากกว่า
ส่วนลุงพล เราไปถามเพิ่มเติมลุงพลยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าลุงพลจะพร้อมที่จะพูดจะคุยปรับความเข้าใจด้วย
แต่ก็ขอให้เอาตามที่แม่น้องชมพู่สบายใจก็แล้วกัน ถามว่าจากนี้ไปความสัมพันธ์ในครอบครัวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่
ลุงพลคิดว่าได้ แต่ต้องให้เวลาหน่อยในการเยียวยาจิตใจกันของแต่ละฝ่าย
ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ห่างเหินอะไรกันมาก คือต้องให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปก่อน ให้จับคนร้ายตัวจริงให้ได้ก่อน
ผมเชื่อว่าเวลามันต้องใช้เวลาครับเกี่ยวกับการเยียวยาสภาพจิตใจเรา
สมมติว่าจะให้คุยกันตอนนี้ สมมติว่าจะให้คุยกันตอนนี้เลย อาจจะยังไม่ใช่เวลาอาจจะต้องรอเวลาอีก ก็ต้อง
ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะเพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะคุยแล้วก็ ต้องเอาตาม

แต่วันนี้ลุงพลเองก็ได้พูดคุยแล้วก็สื่อออกมาเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ของตำรวจนะครับ
ที่ตัวเองเนี่ยถูกตำรวจไปค้นรถค้นบ้านโดยไม่มีหมายค้นไม่มีหนังสืออะไรมาแสดง
ลุงพลบอกว่า เอ๊ะทำแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่ก็เห็นว่าทางประธานคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนมาจากสภาที่กรุงเทพ
ก็เลยถามเรื่องนี้ออกมา แล้วก็ยังถามเรื่องที่ตัวเองถูกพาไปสอบปากคำ ไปถ่ายรูปอย่างละเอียดทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังทั้งข้างๆทำเหมือนกับเป็นคนร้ายเป็นผู้ต้องหาเลยอะ
ทุกวันนี้ไปไหนมาไหน ก็ถูกคนอื่นมองว่าเป็นคนร้ายที่ทำร้ายหลานสาวตัวเอง ลุงพลบอกว่าเรื่องนี้มองว่าตำรวจทำเกินไปเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนในส่วนของตัวลุงพลหรือไม่

ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรให้มันเยอะนะครับเพียงแต่ผมอยากถามว่าเจ้า
ที่ทำ ทำถูกต้องหรือไม่นะครับแล้วก็จะมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่พาผมไปที่โรงเรียน
นะครับได้มีการถ่ายรูปภาพของผม
ครึ่งครึ่งท่อนเต็มท่อนหน้าหลังทุกอย่างเขาทำเหมือนกับผมเป็น
เหมือนกับจะเอารูปไปติดอะไรบางอย่าง ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมีแต่ผมไปในจุดจุดนั้น
และอีกหลาย ๆ อย่างแต่เพียงแต่ว่าผมผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า
เจ้าหน้าที่ยังมีส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดี ผมเชื่อว่าในแต่ละคนเนี่ย
จิตใต้สำนึกไม่เหมือนกันครับแต่การทำงานเนี่ยมุ่งเป้าไปอย่างเดียวคือ
ทำงานให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งตอนตอนที่ผมโดนตรวจค้นรถเนี่ย
คือเชื่อว่าทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วแหละว่าผมถึงขนาดต้องโกนหัวโกนคิ้ว
คือมันทำให้ผมรู้สึกว่า โดนกดดัน ทำอะไรไม่ถูก
ถ้าตั้งสติไม่อยู่ผมไม่รู้ผมจะทำตัววางตัวยังไง เพราะว่าเวลาผมไป
แรกเขามองแบบ เหมือนเขาไม่ไว้ใจว่าบุคคลคนนี้ มันจะดีหรือมันจะร้าย
วันนี้คณะกรรมธิการที่คุณสุรักษ์เป็นประธาน ก็ได้สอบถามความรู้สึกความคิดเห็นของชาวบ้านทุกคนนะครับ
ไม่ใช่แค่ลุงพลก็ได้ถามจากทางคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วย
ทางครอบครัวทางชาวบ้านในพื้นที่ด้วยเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ว่ามันมีการละเมิดสิทธิ์ตรงส่วนไหนอย่างไรหรือไม่
ก็จะนำข้อร้องเรียนทั้งหมดข้อมูลที่ได้รับเนี่ยไปหารือกันในชั้นคณะกรรมธิการแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
นี่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยนะวันนี้คณะกรรมธิการเนี่ยภูเหล็กไฟอะ
เดี๋ยวสักครู่จะให้มาดูภาพกันว่ากรรมธิการขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ยเดินกันไหวไหม

เขาใช้คำนี้เพราะเขาเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นลักษณะที่คนบังเอิญทำตก
หรือมีน้ำพัดแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้น

ขอนไม้ตรงนี้นะคะก่อนที่จะไปดูรายละเอียดว่าเสื้อสีส้มตัวเนี้ย
ลักษณะเป็นยังไงเพราะว่าสำคัญอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่าเจอเสื้อส้มเจอผ้าสีขาวด้วยนะ
ข้างข้างเสื้อส้มแล้วบนเสื้อส้มมีเส้นขนด้วยนะ
คนที่เจอเสื้อส้มคนแรกนะคะคือนางพรศรีเงินนามค่ะ

นางพรศรีบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้
ที่สวนยางของนางทัศนี
แล้วเดินไปหาหน่อไม้จะเอามาทำกับข้าว
เพื่อที่จะต้อนรับนายศิระและคณะกรรมธิการนี่แหละ

ก็ชวนเพื่อนไปกันห้าคนนะคะไปหาหน่อไม้กัน
เดินไปตามลำห้วยบุงเป็นจุดที่มีกอไผ่อะค่ะ
ฝนตกด้วยหลังฝนหยุดก็เลยไปหาหน่อไม้
ค่ะมีขอนไม้อยู่ แล้วไปเจอเสื้อสีส้มซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้ที่อยู่ในกอไผ่นะคะ
นางพรศรีบอกว่าตกใจแล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะ ทำไมอยู่ดีมีเสื้อ มาอยู่ใต้ขอนไม้ตรงนี้
ก็เลยรีบเรียกเพื่อนให้มาช่วยกันดูทุกคนแปลกใจค่ะว่าทำไมเสื้อถึงมาอยู่ตรงนี้
เพราะถ้ามีคนเอามาทิ้งคงไม่ได้มาอยู่แบบนี้ยัดเข้าไปข้างใต้ขอนไม้อะนะคะ ครับ
หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่าน้ำพัดมาไหม คนที่ขึ้นไปเจอเขาบอกมันไม่น่าจะใช่ถ้าพัดมามันไม่ไม่มาอยู่ในลักษณะแบบเนี้ย อืม
เหมือนกับคนเอาไปซ่อนไว้แต่ซ่อนเอาไว้ไม่ลึกมากอะค่ะ
เออถ้าซ่อนตั้งใจไม่ให้เห็นมันต้องลึกกว่านี้ไหม ไม่ลึกมาก
ไม่ลึกมากแต่ดูลักษณะเหมือนกับสักพักนึงแล้วอะไม่ใช่เร็วนี้อะ

นี่ค่ะ เหมือนกับมีคนไปซ่อนค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับแก๊งเด็กแก๊งจำปาที่บอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
เห็นคนใส่เสื้อสีส้มวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
นางพรศรีบอกว่าจากการสังเกตดูเสื้อนะคะน่าจะเป็นเสื้อที่แถมมากับปุ๋ยหรือรถไถ

เดี๋ยวเราจะให้ดูรายละเอียดของเสื้อแบบชัดนะอันนี้คนเจอคนแรกเขาบอกว่าตอนแรกไม่แน่ใจ
ทีมข่าวก็เลยถามนะว่าอ้าวก็เจอตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวาน ทำไมไม่รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่เมื่อวานทำไมมาแจ้งวันนี้ตอนเช้า
นางพรศรีบอกว่า กลัวไม่ปลอดภัยค่ะ ทีมข่าวก็เลยถามว่าแล้วจุดที่เจอเสื้อส้มเนี่ยมันเข้าออกเส้นทางไหนได้บ้าง อืม
นางพรศรีบอกว่ามันก็เข้าออกได้หลายทางนะคะทั้งเข้ามาทางสวนยาง เข้าทางบ้านลุงพลก็ได้มันได้หลายทางอะค่ะ
เรียกเพื่อนมาดูดูเพราะว่ามันแปลก เสื้อมันอยู่ใต้ขอนไม้
ครับ

แล้วเวลาเราไปหาหน่อไม้เราเคยเจอเสื้ออยู่ใต้ขอนไม้หรือว่าอยู่ในกอไผ่หน่อไม้แบบนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยเสื้อนี้มันแปลกหน้าล่ะ
มันม้วนม้วนอยู่เหมือนมีคนเอามาซ่อน
ครับ ดูจากลักษณะแล้วมันน่าจะเอามาซ่อนนานหรือยังครับลุง
นานประมาณเดือนสองเดือนแล้ว

เสื้อตัวนี้เราเห็นแล้วเราคุ้นบ้างไหมครับผม

เคยเห็นคนในหมู่บ้านใส่บ้างไหมครับผม
ไม่ได้สังเกตหรอกค่ะเข้าได้หลายทาง

ทางบ้านลุงชัยพลก็เข้าได้
นางพรศรีบอกว่าก็ปลวกเริ่มขึ้นเสื้อแล้วอะ
ก็น่าจะไปซุกซ่อนอยู่สักระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่เพิ่งเอาไปทิ้ง

หนึ่งในห้าคนที่ขึ้นไปหาหน่อไม้อะค่ะครับ
เขาบอกว่าก็ไปเมื่อวานก็ไปด้วยกันนี่แหละ
ห้าคนก็พร้อมกับนางพรศรีนี่แหละ

ลักษณะของเสื้อเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ
แต่มันก็แปลกนะจากประสบการณ์ตัวเขาเองนะ
ถ้าคนจะถอดเสื้อทิ้ง มันจะไม่อยู่ในลักษณะแบบนี้
ลักษณะที่เจอเนี่ยเหมือนกับม้วนๆแล้วยัดเข้าไปที่ใต้ขอนไม้เหมือนกับเป็นการซ่อน
ไม่น่าจะใช่ลักษณะของน้ำพัดมาแล้วเสื้อก็บังเอิญมาอยู่ตรงนี้
เพราะฝนตกตกจริงแต่ไม่ได้ตกหนักพอที่น้ำจะหลากถึงขั้นพัดเสื้อได้
เนี่ยค่ะก็น้ำที่ห้วยบุงเนี่ยไม่เยอะนะคะสังเกตน้ำที่ห้วยบุงได้
ดังนั้นถ้าเป็นถามว่าน้ำพัดมาไหมฝนตกพัดมาไหมนี่คือน้ำที่ห้วยบุงนะคะ
น้ำก็ไม่ได้เยอะมากใช่ใช่ ไม่น่าจะมีแรงพัดเสื้อมา
มันไม่น่าจะเป็นแบบน้ำพัดไปอะค่ะครับ
มันเหมือนกับม้วนแล้วยัดเข้าไปใต้ขอนไม้อะ
แล้วบอกว่าเฮ้ยใช่เขาทิ้งไหมหรือว่าหรือว่าตั้งใจซ่อน
ก็เลยบอกถ้าทิ้งมันก็โยนไปเลยเฮ้ยเหมือนกับเราทิ้งอะ

เราเราคิดว่าน้ำมันพัดขึ้นมาหรือเปล่า
โอ้โหถ้าน้ำพัดมามันก็ต้องมีคราบ
มีคาบไอ้โคนคาบนู่นนี่นั่นแต่

ถ้าในความรู้สึกพี่นะเดือนได้นะ

ก็มีรอยปลวกขึ้นนิดหนึ่ง

ถ้าถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะอยู่บ้านใกล้บ้านลุงเขาหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจมาเก็บไปเป็นหลักฐานแล้วนะครับ
ก็ต้องรอฟังทางตำรวจเท่านั้นนะครับทุกผู้ชมครับ

เอาเป็นว่ามีชาวบ้านเขาไปเจอเจอเมื่อวาน
โมงเช้าวันนี้ชาวบ้านไปบอกในนิ่มเงินนาม
ผู้ใหญ่บ้านกกอกว่าเจอเสื้อสีส้ม
อยู่ใต้ขอนไม้ ขอนไม้ตรงนี้อยู่ในป่าใกล้ร่องน้ำห้วยบุงนะครับ
ซึ่งอยู่บริเวณหลังสวนยางพาราของนางทัศนีเงินนามหรือว่าเจ๊พัด
พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับอยู่ใกล้ลำห้วย
พนักงานสอบสวนหลังได้รับแจ้งจากทางผู้ใหญ่บ้านก็มาตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ
ลักษณะเสื้อส้มที่เจอเดี๋ยวท่านดูนะฮะเป็นแบบนี้นะครับ
เป็นเสื้อส้มที่มีแขนสีขาวนะตัวเสื้อเนี่ยสีส้ม
เก่าและสภาพเนี่ยคือปลวกขึ้นเท่าที่สังเกตด้วยตาเป็นผ้าร่ม
เนื้อผ้าลื่นลักษณะแบบใส่แล้วไม่ร้อนค่ะชาวบ้านจะใส่ไปทำไร่ทำสวนกัน
นำเสื้อมาดูอย่างละเอียดนะครับข้างหน้าเขาจะสกรีนอักษรอะไรของเขาไว้
เป็นเรื่องของยี่ห้อเสื้อยี่ห้อรถอะไรพวกนี้ที่เขาแจกแถมอะไรพวกนี้มา
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับทางยี่ห้อเขานะ บริษัทอะไรของเขาเนี่ย
อันนี้ไม่เกี่ยวข้องเพียงแต่ว่าเสื้อตัวนี้มันไปซุกซ่อนอยู่ตรงนั้น
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่อย่างไรค่ะ
คอมีรอยเปื้อนดินคล้ายรอยทางเดินของปลวกที่ถูกสร้างจากดิน
แขนสองข้างมีรอยขาดด้วยนะครับคล้ายกับถูกตัด
แล้วก็เลอะจนเกือบเป็นสีดำแล้วด้านล่างซ้ายก็มีรอยดิน
ส่วนด้านหลังของเสื้อก็มีการสกรีนเอาไว้ เป็นชื่อร้าน แห่งหนึ่ง
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาจะเกี่ยวข้องอะไรด้วยอืม
คนที่ได้เสื้อมาก็ใครไม่รู้เขาก็ใส่กันเยอะแยะไปหมด
เสื้อแบบเนี้ยนะครับทุกผู้ชมครับอ่า
ตรงที่ไหล่ที่รอยขาดเนี่ยนะมีรอยขาดอยู่สองข้างที่ไหล่นะครับ
ท่อนล่างของเสื้อมีรอยเปื้อนดินด้วยก็เหมือนกับคล้ายรอยทางเดินของปลวกที่ถูกสร้างจากดินเหมือนกัน
ถามว่าจุดที่พบเสื้อ มันมีความสำคัญกับระยะห่างระยะไกลอะไรยังไงบ้าง
ถ้าจะเทียบจากบ้านลุงพลเนี่ยห่างกันหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ห่างจากฟาร์มหนูของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่สองร้อยสามสิบเมตร ห่างจากบ้านพ่อแม่น้องชมพู่ห้าร้อยเจ็ดสิบเมตร
ตามภาพที่ท่านดูเลยนะครับ แล้วก็ห่างจากจุดพบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
หนึ่งจุดสี่กิโลเมตร แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับเสื้อสีส้มตัวนี้ ไปถูกวางเอาไว้ถูกซุกซ่อนเอาไว้
หรือว่าตกเอาไว้อยู่ใต้ขอนไม้แต่ลักษณะมันเหมือนกับซุกเอาไว้อะนะ
ตรงหน้าดินมีลักษณะเหมือนกับเป็นรอยขุดใบไม้ก็ถูกเกลี่ยไปซุกเอาไว้ใต้ขอนไม้
ลักษณะแบบนี้ นอกจากเสื้อสีส้มตัวนี้แล้ว ในพื้นที่นะครับ
ยังเจอเสื้อสีขาวอยู่ใกล้กับจุดพบศพพบเสื้อสีส้มด้วยห่างไปสักสี่เมตร
ตรงนี้นี่แหละ อ่านี่นะครับมันก็ห่างกันแค่สี่เมตร นี่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกันนะเสื้อสองตัวนี้ใช่ไหม
ชาวบ้านเดินไปเดินมาหรือว่าช่วงนั้นน้ำสูงกว่านี้พัดมาเราก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะแล้วผ้าขาวก็ยังไม่รู้ว่าใช่เสื้อหรือเปล่านะตอนแรกที่เจอนะ
เอาเป็นว่าเขาดูเรื่องของเสื้อสีส้ม
ดูรอบพื้นที่ไปรอบพื้นที่มาห่างมาสี่เมตรเจอตรงเนี้ย ใช่ค่ะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็เลยลองสำรวจพื้นที่โดยรอบรัศมีไม่เกินสิบเมตรที่เจอเสื้อสีส้มนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไม่ใช่มีแค่เสื้อหรือว่าอะไรก็ตามผ้าขาวตรงนี้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับ
แล้วก็ยังไม่รู้เป็นของใครด้วย ยังมีถุงพลาสติกสีขาวด้วยมีถุงพลาสติกสีดำตะข่ายสีฟ้าด้วย นะมีแผ่นซีดีด้วย เจอหลายอย่าง
รวมถึงมีร่องรอยดินที่มีลักษณะ รูดของเนินดินนะคล้ายกับมีคนใช้เส้นทางนี้เดินไปไหนสักที่หนึ่งด้วย
ก็เป็นรอยครูดรอยขูดอะไรแบบเป็นยาวยาวไปลักษณะแบบนี้นะครับ เราเดินสำรวจบริเวณโดยรอบพื้นที่นะครับ
พบว่าบริเวณนี้อยู่ห่างจากร่องน้ำประมาณสี่ถึงห้าเมตร ร่องน้ำเป็นร่องน้ำห้วยบุง
ร่องน้ำห้วยบุงถามว่าไปไหนได้บ้าง ถ้าจะเดินนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับ
ร่องน้ำห้วยบุงสามารถเดินทะลุขึ้นไปยังภูเหล็กไฟได้ จุดที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ย จะอยู่ห่างจากตรงนี้ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
สมมุตินะ ถ้าคนร้าย ใช้เส้นทางนี้เป็นทางผ่านแล้วพอก่อเหตุแล้วเอาเสื้อสีส้มตัวนี้ มาซุกซ่อนเอาไว้แล้วถึงหลบหนีไป
ถามว่าทำได้ไหม ก็เป็นเส้นทางที่ทำได้ พาน้องชมพู่จากบ้านขึ้นไปภูเหล็กไฟ แล้วลงมาผ่านตรงนี้เอาเสื้อสีส้มซุกเอาไว้
อันนี้ผ่านกันได้นะครับคนร้ายหากผ่านเส้นทางนี้จริงนะครับจะต้องข้ามผ่านถนนลาดยางของหมู่บ้านก่อนแล้วจะทะลุมาจุดนี้
ซึ่งถ้าผ่านถนนลาดยางของหมู่บ้านมันก็อาจเป็นจุดสนใจได้ แต่ถ้าคนร้ายลงจากภูเหล็กไฟแล้วเดินลอดใต้สะพานห้วยบุง มันก็อาจมีความเป็นไปได้
เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยการลอดใต้สะพานทะลุมาจุดนี้มันหลบสายตาชาวบ้านได้
ค่ะ คุณผู้ชมครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ชาวบ้านนะครับแจ้งกับตำรวจนะครับว่าเจอเสื้อสีส้มลักษณะที่เห็นนะครับจะเป็นเสื้อสีส้มลายแถบขาวนะครับ
ห่างออกไปนะครับก็จะเป็นเสื้อสีขาวนะครับเนี่ยระยะ ระยะห่างกันเนี่ยนะครับน่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้าเมตรได้นะครับ
อันนี้นะเสื้อสีขาวลายเนี่ยข้างในยังดูไม่ออกนะคล้ายกับใบไม้นะครับ ลายใบไม้ บริเวณเสื้อนะครับ ตามผมมานะครับถ้าเกิดว่าจุดที่เจอเสื้อนะครับหากว่าเดินทะลุไปเนี่ยตรงนี้บริเวณตรงนี้จะเป็นร่องน้ำทั้งหมดนะ เนี่ย จะเป็นร่องน้ำที่ จากการสอบถามของผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาก็บอกนะครับว่าร่องน้ำตรงนี้ฮะมันสามารถเดินขึ้นไปบริเวณขึ้นไปข้างบนนะฮะ
แล้วก็สามารถทะลุภูเหล็กไฟได้เช่นกันนะฮะ นี่นะ เนี่ยมันสามารถเดินขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนที่จะขึ้นอ่าแต่ก่อนที่จะขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ยฮะมันจะต้องผ่าน ถนนนะครับ ซึ่งเป็นถนนตัดของหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชมครับจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ผมเจอร่องรอยอะไรบางอย่าง ซึ่งมันจะเป็นเหมือนมีคนนะครับ เดินลงจาก เนินตรงนี้นะครับ
มีเป็นรอยรูดของดินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรอยเท้านะครับ ซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่เจอเสื้อสีส้มแถบขาวนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ ถ้ากล้องแพนกลับมานะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นทางเดินที่สามารถจะทะลุออกไปไหนก็ได้นะ นี่ครับท่านผู้ชมครับที่คุณนฤทธิ์สำรวจพื้นที่มานะถ้าเราจำกันได้เนี่ยตั้งแต่ค่ะ
หลักฐานตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเสื้อสีส้มตัวนี้มีลักษณะของเส้นขนหรือว่าเส้นผมติดอยู่สามเส้น ยังไม่รู้ว่าเป็นของคนหรือว่าของสัตว์อะไรยังไงนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่เราสอบถามนะครับ
เขาก็ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีนะครับว่า
เสื้อสีส้มดูจากลักษณะแล้ว
คาดว่าน่าจะมีคนเอามาซุกซ่อน
ไม่ใช่ว่าไหลตามน้ำถูกน้ำพัดพามาจากคลองห้วยบุง
ลักษณะน่าจะมีคนเอามาซ่อนแล้วต้องซ่อนแบบรีบด้วยเพราะไม่ได้ถูกยัดเข้าไปลึกมาก
ถ้าเกิดจะซ่อนแบบไม่ให้ใครเห็นนะโหต้องยัดเข้าไปแบบเอาให้ลึกเอาให้แน่นอะ
ดูจากสภาพดินหรือจอมปลวกที่ติดกับเสื้อน่าจะถูกทิ้งมา ประมาณสัก เกินกว่าสิบห้าวัน
ต้องตัดประเด็นเรื่องมีกระแสน้ำถูกพัดทิ้งไปแล้วที่จะมาติดซอกไม้ตรงนี้ติดตัดทิ้งไปแล้ว
ต้องไปดูว่าช่วงเวลานั้นถ้ามากกว่าสิบห้าวันเนี่ย แสดงว่าโอ้ตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดวัน
จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถ้าเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่จริงนะเสื้อตัวนี้นะ
เปลี่ยนที่ซ่อนไปที่ซ่อนมาหรือเปล่าหรือทิ้งตั้งแต่วันนั้นวันที่ก่อเหตุ
ส่วนผ้าสีขาวที่มีลวดลายที่อยู่ใกล้เสื้อสีส้มประมาณสี่เมตร
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะมีความเชื่อมโยงกันนะครับตรวจสอบแล้วเป็นปลอกหมอนนะฮะ ค่ะ
ได้เป็นเสื้อนะครับเป็นปลอกหมอนอาจจะถูกน้ำพัดมาก็ได้
แต่เพื่อความชัดเจนก็ได้เก็บเอาไว้เก็บไปตรวจพิสูจน์นะครับเพื่อความชัดเจนของคดี
ชาวบ้านกอกคนหนึ่งที่เข้าไปดูเสื้อในวันนี้ด้วยให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับเรานะครับ
บอกว่าคิดว่าเสื้อตัวนี้อาจมีความเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่ก็เป็นไปได้
เนื่องจากปกติแล้วไม่น่าจะมีการทำเสื้อหล่นหรือมีใครมาซุกซ่อนไว้ตรงนี้
ที่แถวนี้ชาวบ้าน ไม่ค่อยเดินมาเท่าไหร่แล้วค่อนข้างลับตาคน
เป็นไปได้ไหมที่คนร้ายจะนำเสื้อที่ก่อเหตุมาซุกซ่อนตรงนี้
เพราะเส้นทางที่เจอเสื้ออยู่ใกล้กับร่องน้ำห้วยบุง
ซึ่งสามารถเดินทะลุขึ้นหรือว่าลงภูเหล็กไฟได้
แล้วเส้นทางเดินก็ไม่ยากเท่าไหร่ แค่เดินตามร่องน้ำมาเรื่อยก็มาถึงตรงนี้ได้

ชาวบ้านบอกว่าหากคนร้ายใช้เส้นทางนี้ผ่านก็ต้องเดินข้ามถนน
แต่ทางเลี่ยงก็อย่างที่คุณนฤทธิ์บอกครับลอดใต้สะพานห้วยบุงได้
หากรอดสะพานเดินลัดเลาะมาตรงนี้มันยากที่จะมีคนสังเกตเห็น
ยิ่งถ้าหากมาตอนกลางคืนเนี่ยนะมาดึกเนี่ยโอ้โห ยิ่งไม่มีใครเห็นใหญ่เลย
ชาวบ้านยังให้ข้อสังเกตนะครับบอกว่า ช่วงวันหลังจากน้องชมพู่หายตัวไป
ยังไม่เห็นมีกระแสน้ำใหญ่หรือว่าไหลรุนแรงสักครั้งหนึ่งนะครับ

เสื้อสีส้มตัวนี้จะถูกน้ำพัด
แล้วก็ไหลมาติดอยู่ตรงโพรงไม้ตรงนี้
มันก็แปลกนะ แต่ถ้าให้น้ำพัดมามันคงไม่มาหรอกฝนมันไม่ตกแรงปะนั้น น้ำซัดเข้าใต้ขอนไม้เลยเป็นไปได้ไหม ถ้าน้ำแรงก็เป็นไปได้
ทีนึงตอนนั้นก็ไม่รู้มันจะแรงมันแรงแค่ไหนนะก็ไม่ได้มาดูน้ำด้วย แต่พื้นจุดที่เจอเสื้อที่มันอยู่ค่อนข้างที่จะ มันสูงมันสูงอยู่ นอกจากน้ำพุลงแรง
มันถึงจะถึงนี่ อ่า แต่คิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ น่าจะมีคนมาซ่อนมากกว่า
ใช่ นี่นะคะทีนี้ค่ะพอพ่อกับแม่ของน้องชมพู่รู้ว่ามีชาวบ้านไปเจอเสื้อสีส้มอยู่ใต้ขอนไม้ใกล้
ใกล้กับห้วยบุงพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไปดูเลยนะคะจุดที่เจอเสื้อ ครับ
แล้วก็บอกทีมข่าวของเราว่าจากการสังเกตเสื้อเนี่ยนะคะก็คล้ายๆกับเสื้อแจกจากรถไถยี่ห้อหนึ่ง อืม
แล้วพ่อกับแม่ก็บอกว่าพ่อก็มีด้วยซ้ำนะเสื้อสีส้มแบบนี้เดี๋ยวเขาจะโชว์ทีมข่าว
แต่แม่นะคะแม่กับพ่อของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ว่าจุดที่เจอเนี่ยค่ะ
ก็อยู่ใกล้ใกล้กับร่องน้ำถ้าเป็นช่วงฤดูฝนน้ำจะไหลผ่านตรงนั้น
แต่ช่วงที่น้องชมพู่หายไปเป็นช่วงน้ำแห้งค่ะครับ

ถ้ามีคนไปซุกซ่อนเอาไว้แม่บอกว่า

แต่ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญแหละ
ก็ให้ตำรวจให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนำไปตรวจสอบ
ว่าเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า น่าสนใจอยู่นะ ค่ะ ถ้าเราจะทิ้งผ้าหรือทิ้งอะไรสักอย่างมันไม่น่าจะต้องซุกไว้แบบนี้ดูเผินๆเหมือนเสื้อที่แบบว่าแถมมากับรถไถ ที่แม่ก็มี อืม แล้วเสื้อคูโบต้าของแม่นี่มันมันอยู่ไหมที่บ้านอยู่อยู่เขาจะแถมมาแค่รถรถตัวรถคันนึงจะแถมมาตัวนึง เวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อืม
ที่บ้านตัวเดียวค่ะแบบว่าเราจ่ายงวดหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันต่างต่าง
เขาจะให้มา ที่ผ่านมาเคยเห็นคนในหมู่บ้านแล้ว
ใส่เสื้อคูโบต้าแบบลักษณะสีแบบนี้เยอะไหมคะแม่หรือว่าเขาก็ใส่อยู่
เฉพาะบ้านที่มีรถไถค่ะ มันก็น่าสงสัยนะ
ทันทีที่ทราบข่าวรีบมาดูเลย คุ้นไหมครับว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของใคร
เราเราเคยมีใส่ มันคุ้นๆอยู่นะ อืม
มันเป็นเสื้อคูโบต้า แต่ต้องต้องรอดูก่อนว่า
สัญลักษณ์มันตัวหนังสือมันมี
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคำถามคือแล้วใครมีเสื้อสีส้มคล้ายแบบนี้บ้าง
ใครเคยเห็นมีคนใส่เสื้อสีส้มลักษณะแบบนี้บ้าง
กับแม่ของน้องชมพู่กลับไปบ้านทีมข่าวของเราตามไปด้วย
ก็เลยเอาเสื้อมาโชว์นี่โชว์ให้นาริสดู บอกว่าพ่อก็มี
ครับลักษณะคล้ายคล้ายกันของพ่อเป็นไซส์แอล
ด้านหลังสกรีนชื่อร้านนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่แล้ว ครับ
เรื่องนี้เนี่ยคนก็สงสัยคนก็จับตาเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อส้ม
คนเคยถามพ่อของน้องชมพู่ด้วยซ้ำว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ใส่เสื้อสีอะไรจำได้ไหมคะครับถามว่าใส่เสื้อส้มหรือเปล่า
พ่อใส่เสื้อสีอะไร พ่อบอกว่าคือเสื้อส้มอะพ่อมี
แต่พ่อไม่ได้ใส่แล้วแต่ถามว่ามันคล้ายไหม
พ่อก็ยอมรับว่ามันคล้ายแต่พ่อบอกว่าไม่เหมือน
แล้วพ่อก็โชว์รูปให้ดูด้วยนะคะครับพ่อเกี่ยวข้าวอยู่
แม่เป็นคนถ่ายแล้วพ่อก็ใส่เสื้อสีส้ม
แขนสีขาวแบบนี้มันคล้ายกับตัวที่เจอใต้ขอนไม้
แต่พ่อบอกว่าพ่อขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีเลยว่า
เสื้อที่พ่อใส่ตามภาพเนี้ยครับเป็นเสื้อที่ได้มาจากการซื้อรถไถสาขาดงหลวง
ไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อที่ไปเจออยู่ใต้ขอนไม้
รูปนี้ถ่ายตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้ว ใส่ครั้งเดียวตอนถ่ายรูปนั่นแหละ ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใส่แล้วเพราะมันครับไม่ได้ใส่นานมากแล้ว

อันนี้มันมันไม่ใช่มันคนละตัว เสื้อเราจะ แบบนี้แหละ
รูปนั้นพ่อใส่เสื้อสีส้มตัวนี้อะ
ใช่ก็มานานมาแล้วตั้งแต่ซื้อรถใหม่

ได้สีส้มแต่พอใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็มันมันรัดรักแร้แล้วก็ให้แม่ใส่เลย
เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบภาพให้ดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เทียบกันเลยว่าเสื้อสีส้มของพ่อน้องชมพู่ที่พ่อเคยใส่
กับเสื้อสีส้มที่ไปเจอซุกซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้นะคะนี่
ฝั่งซ้ายคือเสื้อของพ่อน้องชมพู่ฝั่งขวาคือเสื้อที่เจอซุกซ่อนอยู่นะคะ
ก็เนี่ยลักษณะแบบนี้ อาจจะความใหม่ความเก่าแตกต่างกัน
แต่สีมันคล้ายกันอยู่แล้วแล้วก็ตัวอักษรการเขียนการอะไรก็อย่างนี้ค่ะ
ด้านหลังอาจจะต่างกัน ครับแต่คุณพ่อมีตัวเดียว
พ่อบอกของพ่อเป็นของดงหลวงเห็นไหมคะแต่ตัวที่เจอใต้ขอนไม้จะมีตัวที่เขียนเยอะเยอะอะครับ
อันนี้ต่างกัน อ่าซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณพ่อเขา
ใช่แต่พ่อแค่บอกว่าพ่ออยากจะชี้แจง ครับ
หรือว่าทุกคนที่เขามีเสื้อส้มลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ยิ่งบริษัทที่เขามีช่องมีชื่ออยู่ในเสื้ออันนี้ยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับ
มันเป็นเรื่องของเสื้อที่มันไปตกอยู่
แต่คนที่เคยก่อเหตุก่อคดีกับคดีน้องชมพู่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ต้องรอฟังตำรวจนะครับ
จุดที่เจอเสื้อสีส้มที่ห้วยบุงเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา ทดลองจับระยะทาง ด้วยการเดินนะครับ
เดินจากบ้านน้องชมพู่ด้วยเดินจากบ้านลุงพลด้วยนะ
เดินจากฟาร์มหนูของพ่อกับแม่น้องชมพู่ด้วย
จากรัศมีร์เนี่ยพบว่าบ้านลุงพลใกล้สุดนะฮะ
บ้านลุงพลใกล้สุดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลุงพลจะเกี่ยวข้องนะ
เพียงแต่ว่าเออลองดูซิบุคคลที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่แต่ละคนเนี่ย
ใครมีบ้านไหนอยู่ใกล้อะไรยังไงบ้าง
เราถามลุงพล ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นายชัยพลวิพา บอกว่าไม่เคยเห็นและไม่เคยมีเสื้อสีส้มลักษณะที่เจอในวันนี้ด้วย
ที่บ้านไม่มีเลย เพราะเสื้อตัวนี้เนี่ย คนที่ซื้อรถไถเขาจะได้ของแถมมา
ลุงพลไม่มีรถไถ ส่วนเสื้อที่ลุงพลมักใส่ไปทำงาน
ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อสีเหลืองหรือไม่ก็สีฟ้าหรือไม่ก็สีดำ
ได้มาเหมือนกันจากการแถมเหมือนกันจากการไปซื้อของเพื่อทำการเกษตร
พวกปุ๋ยพวกยาค่าย่าเนี่ยอันนี้ลุงพลมี
ที่สำคัญลุงพลไม่เคยมีเสื้อสีส้มเพราะเสื้อสีส้มแบบนี้
เขาต้องแถมจากการซื้อรถไถ ลุงพลจะใส่แบบเนี้ย
ที่ลุงพลใส่ให้เราดูเนี่ย ลุงพลตั้งข้อสังเกตว่าเสื้อสีส้มที่เจอในวันนี้นะครับ
มันจะบังเอิญไหลมากับน้ำที่ห้วยบุงได้หรือหรือว่ามีคนจงใจเอามาวางทิ้ง
เอามาซ่อนกันแน่ เพราะเท่าที่จำได้น้ำในห้วยบุงขึ้นสูงครั้งล่าสุด
คือตอนนู้นอะพายุโพดุลเข้าไทยอะเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ค่ะ
ตอนนั้นอะอันนั้นน้ำมันสูงแบบว่ามันจะพัดอะไรมาได้แน่
ตั้งแต่น้ำมันแห้งน้ำมันไม่สูงน้ำมันไม่เคยขึ้นสูงอีกเลยลุงพลบอก
ไม่ครับไม่มีไม่เคยมีผมไม่มีรถไถยังไงมันก็ไม่ใช่ผมอะ
เพราะเสื้ออย่างที่เห็นมันไม่ใช่เสื้อผมไงไม่กังวลครับ
ถ้าเป็นสิ่งของที่ผมมีมันก็น่ากังวล
ปีนี้ฝนยังไม่แรงขนาดนั้นนะ ปีนี้นะ ปีนี้น้ำห้วยยังไม่ได้ตัดผ่านเลย
ถ้าน้ำห้วยปุงมันจะไหลแรงมากจริงเนี่ยฝนต้องตกประมาณสองสามวันติดติดกันนะ
นี่ยังไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันก็น่าแปลกนะ
ถ้าว่าสภาพเสื้อมันใหม่มันก็นับแหละเพราะว่าเสื้อผ้าพวกเนี้ย
ถึงจะเก่าขนาดไหนเขาก็เขาก็ไม่ไปทิ้งแบบนั้นหรอก
ลุงพลบอกกับทีมข่าวของเราว่าเมื่อช่วงดึกเมื่อคืนนี้ที่บ้านลุงพลมีเหตุการณ์แปลกๆขึ้นด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่บ้านลุงพลที่แปลกที่ลุงพลบอกก็คือเจ้านิก เจ้านิกนี่คือหมาของลุงพล
อยู่มันก็เห่าเสียงดัง เห่าไปทางสวนยางพาราหลังบ้านแล้วก็เห่านานมากด้วย
ลุงพลก็เลยแปลกใจว่าทำไมเจ้านิกมันถึงเห่าแบบนั้น
เพราะว่าปกติแล้วเจ้านิกเนี่ยมันจะเห่าลักษณะแบบนี้เวลามีคนมากรีดยางเท่านั้น
พอคนที่มากรีดยางเรียกชื่อเจ้านิกมันจะหยุดเห่าทันที
แต่นี่เห่าอยู่นานมากจากนั้นมันก็หยุดเห่าแล้ววิ่งกลับมาหน้าบ้านเหมือนกับว่าถูกไล่ออกมา
ลุงพลบอกว่าช่วงที่เจ้านิกเห่าเนี่ยไม่ได้ออกมาดูฮะแล้วไม่ได้ยินเสียงใครเดินมาที่บ้านด้วย
ตั้งข้อสังเกตว่าน่าแปลกหรือเปล่า
เพราะหลังจากหมาเห่าเมื่อคืนไปทางสวนยางพาราแล้วมันไปทางห้วยบุง
เอ้าตอนเช้ามา มีคนมาเจอเสื้อส้มระยะใกล้บ้านตัวเอง
ไม่เจอคนแปลกหน้ามันก็จะไม่ค่อยเห่าแล้วแต่เมื่อคืนมันก็เห่าทั้งเห่า
มีเหตุการณ์อะไรไง ลุงพลบอกหมาเห่าเมื่อคืน
แต่ชาวบ้านที่เขาเจอเสื้อส้มก็เจอตั้งแต่บ่ายเมื่อวานใช่ไหม เมื่อวานค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอะไรกันยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ต้องไปต่อจิ๊กซอกันต่อต้องรอฟังตำรวจนะขอย้ำนะครับ
ส่วนป้าแตนภรรยาลุงพลยืนยันว่าลุงพลไม่เคยมีเสื้อสีส้มแบบที่เจอนะครับ
เพราะว่าลุงพลเนี่ยไม่ค่อยชอบใส่เสื้อสีฉูดฉาดอยู่แล้ว
แล้วที่บ้านไม่มีรถไถด้วยป้าแตนบอกว่าก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่า
ทำไมอยู่ถึงมีเสื้อสีส้มมาอยู่ที่จุดที่เป็นห้วยที่หลังบ้านด้วย
ตั้งข้อสังเกตว่ามีคนจงใจเอามาวางไว้หลังบ้านตัวเองหรือเปล่า
มีคนจงใจหรือเปล่าเอามาวางไว้ในจุดใกล้ใกล้หลังบ้านของป้าแตนลุงพลเนี่ย
เพราะถ้าหากจะคิดว่าเสื้อตัวนี้ไหลมากับน้ำในห้วยบุงมันเป็นไปได้ยาก
เพราะตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้วที่มีพายุเข้ามา
ห้วยบุงไม่เคยขึ้นสูงอีกเลย
แตนบอกว่าก่อนหน้าที่จะเจอเสื้อสีส้ม
มีประเด็นหมาเห่าหน้าบ้านป้าแตนมาแล้ว
เลยอยากให้ตำรวจช่วยมาติดกล้องวงจรปิดแถวบ้านให้หน่อย
เพราะกลัวว่าจะมีคนจงใจมาจัดฉากเอาสิ่งของอะไรบางอย่างมาทิ้งไว้หน้าบ้านของป้าแตนกับลุงพล
ถ้าใครมีรถรถอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีอย่างนั้นแหละ
เขาจะมีแถมกันทุกทุกคันเลย

มีคนไปหาของป่าหรือว่าหาอะไรบ่อยไหม ส่วนมาก
ถ้าหน้าหน้าหน่อไม้เขาก็หาหน่อไม้แหละ

มันมันบังเอิญเกินไปหรือว่าเหมือนว่ามีคนจงใจมาให้ทำแบบนี้ป้าแตนคิดว่าไงบ้าง

เพราะมันก็คือความจริงมันไม่น่าโผล่ตรงนั้นไง
มันก็ห่างจากหลังบ้านป้าไม่เยอะ

มันเริ่มรู้สึกว่าแปลกแล้วอะไรอย่างนี้หลายครั้งนะ
กระท่อมก็ข้างหน้าตั้งแต่ช่วงเมื่อกี้
กระท่อมข้างหน้าใช่ไหมข้างหลังนี่เจอเสื้ออีกแล้ววันนี้

ใช่ยังเหลือข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังมันเจอแล้วอะไรอย่างนี้
ข้างซ้ายข้างขวานี่ก็ยังยังมีความว่าจะโผล่อะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า
นี่นะคะซึ่งชาวบ้านที่เขาไปเจอเสื้อตัวนี้ที่อยู่ใต้ขอนไม้ใกล้ห้วยบุง
ยืนยันว่าเจอตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
แต่ว่าแจ้งกับทางผู้ใหญ่บ้านช่วงเช้าวันนี้
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือไม่
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพอได้รับแจ้งก็รีบแจ้งตำรวจทันทีให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ

เป็นใครครับ

คิดว่าจะเป็นนางยอม

ได้พาคนมาดูเนอะ
แล้วทีนี้เมื่อเช้านี้เขาโทรแจ้งให้ผมมาดู
แล้วผมก็มาดูแล้วก็โทรประสานเจ้าที่ฝ่ายสืบ

ท่านผู้ชมครับทีนี้

ถ้าจะลองไล่ไล่ดูนะ
เพราะว่าเสื้อสีส้มตัวนี้

ก็คือเขาจะแถมมา

อาจจะต้องไปดูว่าเอ๊ะใครมีรถไถบ้าง

ค่ะแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสื้อตัวนี้

ใช่ก็ต้องรอตำรวจใช่ไหมใช่

เรื่องนี้นะครับถ้าเราจะลองถามถามดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้หมายความว่าบุคคลที่เราไปเจอเขาจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่นะ

เอาบ้านที่มีรถไถแล้วได้เสื้อสีส้มแถมมาเนี่ย
ซอยบ้านน้องชมพู่มีบ้านที่มีรถไถอยู่สองบ้าน
บ้านแรกก็คือบ้านน้องชมพู่เองนี่แหละคุณพ่อน้องชมพู่
มีรถไถอยู่หนึ่งคัน ส่วนอีกบ้านนึงมีรถไถอีกหนึ่งคัน
คือบ้านในนุ้ยทั้งพ่อของน้องชมพู่กับนายนุ้ย
ซื้อรถไถมาทางร้านก็แถมเสื้อสีส้ม
แล้วสกรีนเสื้อชื่อร้านมาให้เพื่อที่จะได้เอาไปใช้
เวลาขับรถไถไปทำงงทำงานจะได้ใส่เสื้อสีส้มไป
ไปอีกซอยหนึ่งเป็นซอยกลางซึ่งด้านซ้ายและขวาเป็นบ้านของในแถน
แล้วก็ในหลบแต่ละหลังมีรถไถบ้านละหนึ่งคันนะครับ
พบว่าทั้งในแถนกับในหลบเมื่อซื้อรถไถมา
จะได้แถมเสื้อสีส้มมาเหมือนกัน
ซอยที่สาม พบว่าภายในซอยมีบ้านที่มีรถไถอยู่สองหลัง
มีอยู่สองคันนะครับทุกผู้ชมครับ ก็มีบ้านของพ่อยูนเป็นรถไถของลูกชาย
แล้วก็บ้านของแม่อยู่ซึ่งเป็นรถของลูกเขย
ซื้อมาเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทั้งพ่อยูนกับแม่อยู่
ซื้อรถไถมาก็ได้ของแถมเป็นเสื้อสีส้มเหมือนกัน
ส่วนร้านที่ซื้อจากการสอบถามนะครับ พ่อน้องชมพู่กับในนุ้ยเนี่ย
บอกว่าซื้อรถไถมาจากศูนย์ที่ตัวจังหวัดมุกดาหาร
พอซื้อแล้วเขาก็แถมเสื้อสีส้มสกรีนชื่อร้านมาให้
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับร้านเขานะอันนี้เพียงแค่เขาก็แถมมาให้กับลูกค้า
ที่ซื้อรถไถของเขา ในแถนกับในหลบก็ซื้อรถไถมาจากศูนย์ที่นู่นครับ
สกลนคร ซึ่งตรงสกลนครเนี่ยมันจะคล้ายกับที่เจอที่หมกในขอนไม้
พอซื้อมาแล้วก็แถมเสื้อสีส้มสกรีนชื่อร้านมาเหมือนกัน
จากการตรวจสอบไปยังศูนย์ที่สกลนครที่ซื้อรถไถนะครับเขาให้ข้อมูลว่า
แถนซื้อรถไถตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมปีห้าเจ็ด ในหลบซื้อรถไถจากศูนย์ของเขาสิบหกมีนาคมปีห้าหก
ส่วนแม่อยู่คนที่ซื้อรถไถเป็นลูกเขยซื้อมาจากศูนย์ที่นู่นกาลสิน
ก็แถมเสื้อสีส้มสกรีนชื่อร้านให้เหมือนกัน
ยูนรถไถเป็นของลูกชายซื้อมาจากศูนย์ที่บ้านดุงอุดรธานี
ได้รับเสื้อสีส้มที่สกรีนแล้วก็แถมมาให้เหมือนกัน
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเราก็พยายามไล่เรียงให้นะครับ
ส่วนศูนย์ที่เขาขายรถไถที่สกลนครเนี่ยที่มันจะมีการสกรีนนะครับ
ตรงเนี้ยทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ เขายืนยันกับทีมข่าวของเรา นะ
บอกว่าพร้อมให้ข้อมูลทุกอย่างกับทางตำรวจ
ไม่ได้หมายความว่าเขาเกี่ยวข้องกับคดีนะเขาไม่เกี่ยวอยู่แล้วแหละ
เพียงแต่ว่าเผื่อตำรวจจะมาถามว่าใครซื้อวันไหนอะไรยังไง
ใครได้เสื้อที่แถมอะไรไปยังไงบ้างอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งตรงเนี้ย ทางบริษัทแม่เขามีสาขาเยอะแต่ละสาขาเขาก็มีเสื้อสีส้มแบบเนี้ย
เอาไว้แจกลูกค้าเมื่อมาซื้อรถไถกับทางร้านเท่านั้น ค่ะ
ซึ่งบางทีสกรีนก็ไม่เหมือนกัน ไลน์อาจจะต่างกันบ้าง
เนื้อผ้าก็ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นโอ้โหมันต้องไปตรวจสอบอีกเยอะ
อืมใช่ครับแต่ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับในแถนนะคะครับ
หนึ่งในคนที่ซื้อรถไถแล้วก็ได้แถมเสื้อมาค่ะในแถนก็ยอมรับนะว่าเสื้อที่เจออยู่ใต้ขอนไม้คล้ายกับเสื้อที่เขามีนะครับ
แถนเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะคุณผู้ชมคือในแถนเนี่ยได้รับเสื้อจากร้านที่เขาไปซื้อรถไถจริง
แถนยอมรับว่าซื้อรถไถ แล้วก็ได้แถมเสื้อมา ซื้อรถไถตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือ หก ปีแล้ว
แล้วก็ยอมรับเลยว่าเสื้อสีส้มที่เจอใต้ขอนไม้ใกล้ใกล้ห้วยบุงก็คล้ายเสื้อของเขาจริงๆเขายอมรับค่ะ ครับ
เขาบอกว่าคือเขาจำไม่ได้ว่าเสื้อของเขาเนี่ย ไปทิ้งเอาไว้ช่วงไหนเวลาไหนแต่เขาไปทิ้งเอาไว้ในกระท่อมสวนยางค่ะ
ห่างจากจุดที่ไปเจอเสื้อซ่อนอยู่ที่ขอนไม้ประมาณสองร้อยเมตรนะคะแต่ในแถนบอกว่าขออนุญาตตั้งข้อสังเกตแบบนี้
โอ้โหคดีนี้เจ็ดสิบเอ็ดวันเ จ้าหน้าที่สแกนพื้นที่กันแทบจะทุกตารางนิ้วทำไม เพิ่งเจอ ครับ อืม
ทำไมเพิ่งเจอเสื้อสีส้มไปซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้เวลานี้ครับ
มันเป็นการสร้างสถานการณ์ปั้นหลักฐานอะไรหรือเปล่าเป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะใน แถนเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมันเพิ่งเจอ อืม
ในแถนบอกว่าในส่วนของตัวเขาเองนะเขาพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์นะคะ ช่วงที่น้องชมพู่หายไปเขากับภรรยาตัดหญ้าอยู่ในสวนแล้วก็กลับมาช่วยตามหาน้องชมพู่ด้วยซ้ำ ออกมากี่ปีแล้วครับผม หกปีเป็นกันตอนไปออกได้อะไรมาบ้างครับผมได้แบบ หกปีแล้ว ถ้าเราซื้อนี่แหละผมก็ว่าไป
ของผมไม่นอนจริง อ๋อคือเสื้อตัวที่เขาเจอกันวันนี้พี่คิดว่ามันเหมือนกับของเราหรือว่าไงครับเสื้อที่เราได้เขาแถมมาเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ไหมครับพี่ หายไปแล้ว เทแล้วครับ มัน มันไม่ใช่มันหายเราเอาไปไว้ที่สวนยางเถียงสวนยางน่ะ เพราะมันเป็นเสื้อเก่าแล้วก็ไปทิ้งไว้ตรงนู้น ความหมายน่ะ ครับ
แต่ตอนนี้น่ะไม่รู้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วอยู่มาโผล่ตรงนี้นานามันก็เลยเราจะว่ายังไงล่ะ

ที่เขาเคยมีมันคล้ายกันจริงแต่ที่เขาเคยมีเขาทิ้งไปแล้วทิ้งเอาไว้ในสวนแล้วทิ้งไว้ตั้งนานเพราะไม่ได้ใช้แล้ว
ส่วนในหลบค่ะในหลบซื้อรถไถจากร้านเดียวกันกับในแถน
หลบบอกว่าซื้อรถไถสิบหกมีนาคมปีสองพัน
เสื้อที่แถมมาเนี่ยมีสามตัวแต่เป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ
ของเขาเป็นแขนสั้นนะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเสื้อที่ไปเจอใต้ขอนไม้ใกล้
ใกล้ห้วยบุง ใช่ไม่เหมือนกันเลย ของเขาสีฟ้าด้วยเนี่ย
แต่ก็ยี่ห้อเหมือนกันแต่คนละสีคนละแบบเลยเขาบอกแบบนี้นะคะ
แบมค่ะ พ่อแบมบอกว่าเขาซื้อรถไถมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ที่ศูนย์ของยี่ห้อเดียวกันนี่แหละที่สกลนครแล้วก็ของแถมก็คือ
เสื้อแขนยาวและแขนสั้นมีโลโก้ แต่ของพ่อแบมบอกว่าคนละแบบนะ
นี่ค่ะเขาเอาแบบของเขาให้ดูอืมคนละแบบกับที่เจอใต้ขอนไม้
คนละสีเลยนี่พ่อแบมบอกว่า เสื้อที่เจอตกลงเป็นเสื้อของใคร
ใครมีเสื้อแบบนี้ มันจะเกี่ยวอะไรกับลุงพลไหม
แบมบอกว่าลุงพลไม่มีเสื้อแบบที่เจอที่ใต้ขอนไม้อะไม่มี
คนที่มีเสื้อสีส้มแขนสีขาวที่ได้แถมมาจากจากร้านรถไถเนี่ยนะ
ก็เฉพาะคนที่ไปซื้อรถไถแล้วได้แถมมาเท่านั้น
ลุงพลเขาไม่มีรถไถเขาจะมีเสื้อแบบนี้ได้ยังไง

ผมก็ยังคิดอยู่นะอืมตั้งนานแล้วไม่เจอแล้วก็ไปเจอในที่ที่ที่ไม่มี
ไอ้คนเจ้าของสวนไม่ไม่มีรถแล้วก็ไม่มีเสื้อแต่ว่าเอออืม
ไม่รู้ว่าใครจะเอาไปซ่อนคงเป็นคนที่มีรถแล้วก็คนที่ใส่เสื้อแบบนี้
หรือว่าคนอื่นจะเอาเสื้อมาใส่แล้วก็ หลบ ไปซ่อนเสื้อตัวนี้ไว้ครับ
ถามตรงตรงนี้มันก็ใกล้บ้านของลุงเขาด้วยลุงพลเขาด้วย ครับ
เราเคยเห็นว่าเขามีเสื้ออะไรลักษณะแบบนี้ไหมครับ อันนี้ผมไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเขาใส่ไม่เห็นเขาใส่เพราะว่าเขาไม่ไม่มีรถอะครับ
จะมีเฉพาะไอ้คนที่มีรถล่ะใส่แบบนี้นะ
สมมุตินะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
มันมีเสื้ออยู่สองตัวแล้วล่ะตอนนี้หนึ่งก็คือเสื้อที่น้องชมพู่ใส่ไป
วันที่หายตัวไปจากบ้านค่ะแล้วพบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟ
ซึ่งยังหาไม่เจอกับเสื้อสีส้มที่มีคนบอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อส้ม
วิ่งไปวิ่งมาแวบไปแวบมาวันที่น้องชมพู่หายตัว
ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยเจอเสื้อสีส้มนะใช่จนมาวันนี้ถึงเจอ
ถ้าฟังป้าแตนป้าแตนกับลุงพลตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมมันต้องมาอยู่ในจุดใกล้ใกล้บ้านเขาใช่ค่ะ
มีใครจะสร้างสถานการณ์อะไรใส่ร้ายหรือเปล่าถึงขั้นป้าแตนบอก
ขอให้ตำรวจมาติดกล้องวงจรปิดแถวบ้านให้หน่อย ในแถน ในแถนอืม บอกว่า
ทำไมมาเจอตอนเนี้ยเขาหากันตั้งนานเนี่ย อ่า ใช่ไหม
คนร้ายจะเปลี่ยนที่ไปซ่อนไปซ่อนมาหรือณขณะนี้
อยากจะสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนว่าอยู่ใกล้บ้านใครหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้ต้องฟังจากตำรวจ มีผู้ชายคนหนึ่งที่เคยมีข่าวเรื่องใส่เสื้อสีส้ม
ค่ะ ท่านผู้ชมต้องจำได้แน่นอนณแตณแตน้องชายคุณแม่น้องชม
คุณแม่ของน้องชมพู่ นาย นายนารินหลาโพนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อกระแตนะครับหรือว่านาแตนี่ครับณแต
ณแตพูดถึงประเด็นเสื้อสีส้มที่เจอวันนี้นะครับที่เป็นหลักฐานล่าสุด
ที่ตำรวจเก็บไปตรวจสอบแล้วณแตบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าเสื้อสีส้มที่พบ
ไม่ได้ไหลมาตามน้ำของคลองห้วยบุง เพราะน้ำในห้วยบุงไม่ไหลมานานแล้ว
พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าใครมีเสื้อสีส้ม
แล้วใครเอาเสื้อสีส้มตัวนี้ไปวางตรงนั้น เพราะปกติแล้วชาวบ้านเนี่ย
เขาจะไม่ทิ้งเสื้อไว้แบบนี้ถ้าเสื้อที่ใส่ทำงานทำไร่ทำสวน
ตัวไหนมันใส่ไม่ได้แล้วนะมันคับหรือว่ามันขาดมันพังเสียหายแล้วไม่ใส่แล้ว
เขาจะไปเอาเขาจะเอาไปทำผ้าคีริ้ว หรือไม่ก็เอาไปเผาทำลาย
ณแตเชื่อว่าการพบหลักฐานชิ้นนี้อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่สาวไปหาตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ก็ได้ณแตยังบอกว่า
ไม่เคยเห็นเสื้อส้มตัวนี้ที่ไหนนะครับหากเป็นเสื้อส้มที่ตัวนาแตใส่เนี่ย
โดยเฉพาะเสื้อส้มที่เคยถ่ายรูปลงเฟซบุ๊ก มันไม่เหมือนกันเลยณแตบอก
ไม่เหมือนกันเลย มีไหมฮะเดี๋ยวดูนะครับ
เสื้อส้มที่นาแตเคยใส่โพสต์เฟซบุ๊กณแตบอกว่าทั้งคอเสื้อก็ไม่เหมือนกัน
นะเพราะว่าคอเสื้อของนาแตเนี่ยเขาเป็นคอปกด้านในสีเทา
แต่ว่าเสื้อตัวที่ ใช้เนี่ย ที่เป็นคอปกด้านในสีเทาที่เขาเคยถ่ายรูปเนี่ย
นั่นก็เป็นเสื้อที่ได้มาจากตาชาญด้วยนะครับคุณตาชาญก็คือพ่อของนาแต
คุณตากับน้องชมพู่ซึ่งเสื้อตัวนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่สวนด้วยตอนนี้นาแตบอก
ถ้าที่ดูภาพผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นการจงใจเอาไปซ่อนไว้ตรงนั้นครับ
อันนี้จริงถ้าเจอบนข้างถนนหรืออะไรผมก็จะธรรมดา
แต่เนี่ยมันเอาไปซุกไว้อยู่ที่ ใต้ต้นไม้ครับ
คนต้นไม้ที่มันนั่นอยู่เราไปซ่อนไว้ที่มันมีมันเหมือนเขาซ่อนไว้อะ
เขาอำพางผมก็เลยว่าเอออย่างน้อยคนปกติเขาชาวบ้านปกติเนี่ย
เขาคงไม่ทำอย่างนั้น เสื้อที่เรามันขาดแล้วเราก็เอามาไว้ให้ เช็ดเท้า
หรือว่าเอามาไว้ให้หมานอนหรือเอาไปเผาทิ้งนะครับ
เป็นชาวบ้านปกติแต่ถ้าเอาไปซ่อนไว้ตรงนั้นน่ะ
เราก็มีความหวังว่ามันน่าจะเป็นของผู้ร้าย
หวังว่ามันมันน่าจะมีดีเอ็นเอมีข้อมูลอะไรที่แบบ
ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามหาว่าเออมันเป็นของใครนะครับ
แล้วมีคนจับพิรุษบอกว่าเอ้าทำไมลบไป
บอกว่าเขาไม่ได้ลบนะ เฟซบุ๊กจริงของเขาเนี่ย
นารินหลาโพเนี่ยยังมีโพสต์นี้อยู่เลยโพสต์ไว้หลายปีแล้วด้วย
ตอนนั้นโพสต์เป็นหลักฐานเพราะว่าน้ำท่วมสวนขาจะเอาไปขอรับเงินจากทางการ
คนที่ไปเห็นว่าเขาลบโพสต์อันนี้เนี่ยคือไปดูเฟสปลอม
เพราะตอนนี้มีคนปลอมเฟสของนาแตเยอะมากนี่อันนี้เขาชี้แจงกับเรา
ครับแต่คุณผู้ชมจำได้ไหมคะคือเมื่อวานเนี้ยพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไปที่วัดพระธาตุภูเพชรจังหวัดสกลนคร
กราบนามัศกาลหลวงพ่อที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสกลนครเคารพนับถือ
ขอพรอธิษฐานแล้วก็ยกหินเหล็กไหลอะค่ะ
ขอพรว่าอยากให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ขอให้เจอหลักฐานใหม่หรือหลักฐานสำคัญที่นำมาสู่การจับกลุ่มคนร้าย
ปรากฏว่าพอพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไปทำบุญไปกราบไหว้ที่วัดพระธาตุภูเพกเสร็จ
ช่วงบ่ายก็มีชาวบ้านไปเจอเสื้อส้ม นี่ไงคะ เนี่ยค่ะคือชาวบ้านเขายืนยันว่าเจอตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวาน อืมครับ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าแรงอธิษฐานอาจจะมีจริง ถึงแม้ว่าจะยังไม่ยืนยันนะคะว่าเสื้อส้มที่เจอ
เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่าแต่ก็ถือว่าเป็นการเจอหลักฐานใหม่ๆเจอสิ่งใหม่
ที่ทำให้ครอบครัวของน้องชมพู่มีความหวังมากขึ้นว่าใกล้แล้วใกล้จะจับคนร้ายได้แล้วก็คือยังพอมีความหวังอะค่ะ
สิ่งที่เป็นที่มาที่ไปแล้วก็เป็นความสำคัญของเสื้อสีส้มตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าย้อนไปเราต้องไปดูคำพูดของเด็กแก๊งจำปา แก๊งต้นจำปานะครับแถวแถวบ้านน้องชมพู่จะมีต้นจำปาอยู่ต้นหนึ่ง ค่ะ
แล้วเด็กเขาจะไปเล่นกันบ่อย ไปปีนเล่นอะไรกันเยอะนะครับ ซึ่งตอนที่เขาไปปีนเล่นกันในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้าน
เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย เด็กๆนี่ฮะต้นจำปาต้นนี้นะครับ เด็กๆเนี่ยเคยบอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อสีส้ม แวบไปแวบมา ในช่วงวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ตรงนี้นะครับคุณกิติศักดิ์ก็เคยไปนั่งมองบนต้นจำปา ว่ามองไปจะเห็นแถวบ้านน้องชมพู่ไหม หรือระยะไกลไปตรงไหนที่เห็นผู้ชายเสื้อสีส้มที่วิ่งผ่านไปมา
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เด็กๆกลุ่มนี้บอกว่าเช้าวันที่น้องชมพู่หายตัวไป เด็กๆมาเล่นด้วยกันที่ใต้ต้นจำปากลางซอยใกล้บ้านน้องชมพู่
จังหวะหนึ่งมีเด็กคนหนึ่งอยู่บนต้นไม้มองไปที่บ้านของชมพู่มองไปทางนั้น แล้วเห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่สวมเสื้อแขนยาวสีส้ม สวมหมวกสีดำปิดบังใบหน้า
ทำให้ไม่รู้ว่าตอนนั้นเป็นใครแต่รู้ว่าผิวคล้ำแล้วอุ้มน้องชมพู่ไปอย่างรวดเร็ววิ่งมุ่งหน้าไปทางไร่มันสำปะหลังหลังบ้าน
ตรงนี้นะครับที่น้องเขาเคยให้ข้อมูลเอาไว้น้องแก๊งต้นจำปา
คุณผู้ชมครับถ้าจะไปดูระยะของต้นจำปลาใหญ่ที่เด็กวิ่งเล่นกันอยู่กับบ้านน้องชมพู่เนี่ย
อยู่ห่างกันไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นระยะแบบนี้ตามภาพนี้เลย
บ้านน้องชมพู่อยู่ตรงนี้แล้วระยะร้อยเมตรมีต้นจำปลาใหญ่อยู่
เด็กเด็กเขาจะมาวิ่งเล่นกันอยู่แถวนี้ เด็กกลุ่มเนี้ย ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกว่า ใช่ค่ะ
แก๊งต้นจำปาหรือว่าแก๊งจำปาถามว่าระยะร้อยเมตรมองเห็นระหว่างกันได้ไหม
เห็นได้นะครับระยะนี้มองเห็นกันได้ ใครที่เล่นอยู่ตรงต้นจำปา
ใครที่นั่งเล่นอยู่ตรงแถวบ้านน้องชมพู่หรือว่าต้นมะม่วงตรงบ้านน้าตาย
ใกล้บ้านน้องชมพู่มองเห็นกันได้เราทดสอบให้เห็นระยะการมองเห็น
ถ้าอยู่บนต้นไม้ ถ้าจะมองไปถึงบ้านน้องชมพู่เนี่ยจะมองเห็นหรือไม่
คุณกิติศักดิ์นี่ครับ ขึ้นไปดู ต้นไม้ต้นนี้ที่เด็กเขาเล่นกัน นะครับ
มีความสูงราวสองเมตรนะครับถ้าถ่ายภาพแทนสายตาจะเห็นบ้านน้องชมพู่หรือไม่
เราก็ลองดูนะครับแล้วให้อีกคนนึงทีมงานของเราใส่เสื้อสีส้มแบบนี้เลย
แบบที่เจอวันนี้ ยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงจุดที่น้องชมพู่ขุดดินเล่นอยู่
ก่อนจะหายตัวไป เมื่อไปอยู่บนต้นไม้แล้วมองไปที่บ้านน้องชมพู่ตรงจุดที่เล่นอยู่
เห็นนะครับเห็นไปถึงหน้าบ้านน้องชมพู่จริงแล้วเห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีส้มได้อย่างชัดเจนจริง
นี่ถ้าจะวิ่งก็วิ่งไปแบบนี้ก็เห็นค่ะวันนั้นน้องบอกว่าเห็นผู้ชายอุ้มน้องชมพู่ไป
ตัวสูงสูงใหญ่ใหญ่ใส่เสื้อสีส้มใส่หมวกคลุมสีดำ
แต่การทดลองวันนี้ห่างจากวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเจ็ดสิบเอ็ดวันแล้วนะครับ
ย่าหน้าบ้านสูงขึ้นเข้าหน้าฝนทัศนวิสัยในการมองเห็นอาจจะลดลงบ้าง
แต่ก็ยังมองเห็นได้อยู่ วันนั้นย่าจะย่าจะลดย่าจะเตี้ยกว่า ช่วงนั้นช่วงหน้าแรง
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเด็กแก๊งจำปาเขามีสองกลุ่มนะครับ
มีแก๊งจำปาใหญ่กับแก๊งจำปาเล็ก
คือทีมข่าวเนี่ยได้คุยกับเด็กสมาชิกแก๊งจำปานะคะห้าถึงหกคน
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่ออกตามหาน้องชมพู่
กลุ่มนี้เราเรียกว่าแก๊งจำปาใหญ่นะคะ
คือจากข้อมูลที่เราคุยกับเด็กเพิ่มเติม
ทำให้รู้มาว่านอกจากแก๊งจำปาใหญ่
วันที่น้องชมพู่หายไปมีเด็กอีกกลุ่มนึง

กลุ่มนี้คือแก๊งจำปาเล็ก
เขามีกันอยู่สามคน
อธิบายให้เห็นภาพแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ในวันที่น้องชมพู่หายไป
เด็กแก๊งจำปลาใหญ่ ห้าถึงหก คน
เขาเล่นกระโดดยางอยู่ใต้ต้นจำป่า
คือเด็กเขาเรียกว่าต้นจำปลาใหญ่

ห่างจากบ้านน้องชมพู่ยี่สิบเมตร
ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ช่างวา

กำลังทำงานกันอยู่ที่บ้านในแอ๋ม
เพราะเด็กบอกว่าได้ยินเสียงใส่ไม้
แล้วก็เห็นช่างสองคนทำงานกันอยู่

น้องอีกกลุ่มที่เล่นกันอยู่

อยู่ห่างจากต้นใหญ่ไปสักประมาณสิบเมตร ครับ
จุดที่เด็กสองกลุ่มเล่นกันอยู่เนี่ยค่ะ
สามารถมองเห็นหน้าบ้านน้องชมพู่ได้นะคะ
เด็กให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ

นั่งเล่นอยู่บนแคร่หน้าบ้าน

ส่วนน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่
นอนเล่นมือถืออยู่ใกล้กัน

ก็คือไปนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
อันนี้คือข้อมูลจากเด็กเด็กนะคะครับ

ได้ข้อมูลที่น่าสนใจจากน้องแก๊งจำปาเล็ก
ว่าเห็นความผิดปกติบางอย่าง
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป คือเด็กเด็กบอกแบบนี้ค่ะ
น้องแก๊งจำปาเล็กเนี่ย บอกว่าไปพี่ติ
ไปดูกันเลยไปชี้จุดเลยนะคะ จุดที่น้องเห็นความผิดปกติก็คือที่ป่ามันสำปะหลัง ครับ
ท้ายซอยบ้านน้องชมพู่ค่ะ เด็กเด็กเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ตอนที่ชาวบ้านช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่เด็กเด็กเองก็ช่วย
พอมาถึงจุดนี้ เห็นผู้ชายตัวสูงสูงใส่เสื้อแขนยาวสีส้มส้ม
ครับ ใส่หมวกแบบมีปีกสีดำคลุมหน้าสะพายกระสอบปุ๋ยสีชมพู
แล้ววิ่งเร็วเลยเข้าไปในจุดแท้งน้ำประปาของหมู่บ้าน
น้องบอกว่าแปลกใจมากผู้ชายคนนี้
วิ่งแบบรีบร้อนรนต่างจากคนอื่นที่คนอื่นเขาช่วยกันตามหาน้องชมพู่
แล้วเขากำลังลงมาแต่ผู้ชายคนนี้วิ่งสวนทางลักษณะขึ้นไป
แล้ววิ่งเร็วนี่นะคะทีมข่าวก็เลยพาน้องน้องอะค่ะ
ตรงจุดที่น้องบอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อสีส้มวิ่ง
พาน้องไปก็ตั้งใจจะลองไปวัดระยะทางดูนะคะ
จุดที่น้องเขายืนอยู่กับจุดที่เห็นผู้ชายเสื้อส้ม
ห่างกันประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมสองร้อยเมตรนี่นะคะ
ทีมข่าวก็เลยทดลองอีก ให้เด็กเด็กเนี่ย
กลับไปยืนตรงจุดเดิม ที่ไร่มันสัมปะหลังท้ายซอยบ้านน้องชมพู่
ส่วนติ นักข่าวของเรา ไปอยู่ตรงจุดที่น้องบอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อส้ม
ติเนี่ยเอาเสื้อไปสองตัว ตัวหนึ่งสีส้ม ตัวหนึ่งสีแดง ครับ อืม
ทดสอบทดลองว่าระยะสองร้อยเมตรเด็กเห็นชัดไหม
เห็นสีเสื้อต่างกันไหม นี่นะคะนี่ตินะนักข่าวของเรานะคะ ครับ
นี่ค่ะครั้งแรกเนี่ยใส่เสื้อส้มแล้ววิ่งวิ่งเร็วเลย
ไปที่แท้งน้ำปลาปลาของหมู่บ้านตามที่น้องบอกว่าน้องเห็น
วิ่งเสร็จติถามน้องว่าเห็นอะไรบ้างน้องก็บอกเห็นชัดเลย
เห็นผู้ชายเสื้อสีส้มวิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยติทดลองแบบเนี้ย
ระยะระยะสองร้อยเมตรน้องเขาบอกเห็นชัดนะคะครับนี่ค่ะ
แล้วน้องเขาบอกว่ามันต่างกันเสื้อส้มกับเสื้อแดงเนี่ย
น้องเขาบอกมันเห็นความแตกต่างกันชัดเจนน้องก็เลยยืนยันว่าวันนั้นเห็นผู้ชายเสื้อสีส้มจริง
อืมแสดงว่าเห็นสองแก๊งเลยอืมแก๊งหนึ่งก็เห็นแถวหน้าบ้านใช่
ที่มีผู้ชายเสื้อส้มเหมือนกับวิ่งวิ่งอุ้มอุ้มอะไรไปอีกแก๊งหนึ่งที่เขาช่วยกันตามหาน้องชมพู่
แก๊งเด็กต้นจำปานะใช่เห็นขึ้นเขาวิ่งขึ้นเขาติใส่เสื้อแดงเสื้อส้ม
เห็นชัดสีไม่เพี้ยนอืมท่านผู้ชมครับถ้าจะย้อนไปดูหมอธรรมประจำหมู่บ้านเนี่ย
ที่บ้านกกอกเนี่ยนะหมอธรรมหรือว่าหมอทรงหรือว่าหมอดูเนี่ย
เคยดูเอาไว้แม้จะไม่แม่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่เคยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
แต่ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงเป็นอย่างมาก เพราะว่าหมอธรรม
เคยทำนายไว้บอกใบ้บอกว่าเสื้อน้องชมพู่หลักฐานในคดี
อยู่ใกล้บ่อน้ำ อยู่ที่ต้นไผ่ถูกก้อนหินกับดินทับอยู่
วันนี้มาเจอเสื้อสีส้ม อยู่ต้นไผ่ มีก้อนหินกับดินทับอยู่อยู่ใกล้บ่อน้ำ
ใกล้ห้วยบุง เพียงแต่มันไม่ใช่เสื้อน้องชมพู่มันเป็นเสื้อสีส้มไม่ใช่เสื้อน้องชมพู่เท่านั้นเอง
แต่มันก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่มีคนเคยบอกเล่าไว้ทางคดีนะครับ
วันนี้เราไปหาหมอธรรมคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหมอธรรมคนนี้บอกว่าวิญญาณของน้องชมพู่ยังอยู่บนภูเหล็กไฟนะครับ
ตอนแรกที่เคยบอกเราเนี่ยหมอธรรมบอกว่ามีผีสามตนที่เป็นฝ่ายคนร้ายนะ
ซึ่งมีด้วยกันสองตนใช้วิชามนต์ดำปลุกผีทั้งหมดขึ้นมาเพื่อเฝ้าดวงวิญญาณน้องชมพู่เอาไว้อยู่
แล้วก็แนะนำให้พ่อกับแม่น้องชมพู่จุดทูบเก้าดอกถวายขันห้าบูชาสารหลักบ้านช่วยเปิดทางให้เจอหลักฐานในคดี
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ได้เคยทำตามไปแล้วไปไหว้สารหลักบ้านตรงนี้นะครับ
เมื่อวานก็ไปไหว้พระอีกนะครับ วันนั้นหมอธรรมบอกกับทีมข่าวของเราว่า
ได้นั่งยานให้ภูมิเจ้าที่สองตนของตัวเองที่เป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงผูกจุก
ให้ช่วยไปดูบนภูเขาแล้วเห็นว่าดวงวิญญาณน้องชมพู่ยังอยู่บนภูเขาตรงกอไม้ไผ่
มีผีสามตนเฝ้าอยู่เหมือนเดิมยังไม่ยอมปล่อยให้ดวงวิญญาณน้องชมพู่เนี่ยลงมานะครับ
ส่วนเสื้อผ้าน้องชมพู่ยังอยู่บนภูเขาหมอทำย้ำนะครับบอกว่าเสื้อผ้ายังอยู่ที่หน้าถ้ำบนภูเหล็กไฟ
อยู่ใกล้กับ ต้นป๊อกับต้นงิ้ว ถัดไปใกล้ใกล้จะมีบ่อน้ำกับไม้ไผ่
ซึ่งถูกหินกับดินทับเอาไว้ยากจะมองเห็นซึ่งหากตรงจุดแรกหาไม่เจอให้ไปหาจุดที่สอง
คือจุดที่เจอศพน้องชมพู่ แต่ให้เดินลงไปแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เดินลงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือระยะห่างจากศพน้องชมพู่ประมาณสามร้อยเมตร
เสื้อน้องชมพู่จะอยู่ใต้กอไม้หรืออยู่ใต้โพรงดิน ต้องแหวกย่าดู
หมอธรรมบอกว่า มีคนเนี่ยเคยไปจุดที่เจอเสื้อน้องชมพู่อยู่แล้วนะ
จุดที่เสื้อน้องชมพู่ถูกซ่อนเอาไว้เนี่ยมีคนเคยไปถึงแล้ว
แต่มองไม่เห็นหาไม่เจอหายังไงก็ไม่เจอ
เนื่องจากฝ่ายคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ใช้วิชามนต์ดำอำพลางตาของทุกคนเอาไว้
ขนาดเนี้ย โอ้มันจะมาอยู่ฝั่งนี้มันจะไม่ใช่ฝั่งนี้
มันมันจะเป็นอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้

เห็นแต่เป็นเป็นกองฟืนกองไฟไปแล้วนี่

วันนี้เนี่ยเราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการแล้ว
เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ได้เจอกับลุงพลแล้วก็ได้นั่งข้างกันเลยนะคะ
คือนั่งเรียงกันเลยแต่ยังไม่ได้คุยกัน
คือวันนี้ที่เขาได้เจอกันก็เพราะว่ามีทางคณะกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนรัษฎรเนี่ยค่ะ
นายศิระเจนจาคะในฐานะประธานนะคะลงพื้นที่ไป
ก็คือไปที่หมู่บ้านกกอกที่มุกดาหารเนี่ยไปตามเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้นี่แหละ
คือไปดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจสอบแนวทางการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ไปรับฟังการชี้แจงขั้นตอนการทำงานของตำรวจการตรวจที่เกิดเหตุการตรวจชนะสูตรศพต่างๆเนี่ยนะคะ
ก็มีพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ลงพื้นที่ไปด้วย
คือนายศิระบอกแบบนี้นะคะวัตถุประสงค์สำคัญก็คืออยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทั้งตำรวจ ทั้งชาวบ้านคือไปดูว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนในพื้นที่หรือเปล่า
เรื่องของการมีคนเอาภาพศพของน้องชมพู่ไปเผยแพร่หาผลประโยชน์อันนี้ก็ตรวจสอบให้
ก็มีการดำเนินคดีกันแล้วอะนะคะคือประเด็นต่างต่างเหล่านี้
ทางเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อ เขาตั้งใจว่าอยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อยากจะให้คดีนี้เดินหน้าไปอย่างถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ความขัดแย้งมีการหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังทำงานอยู่
แล้วก็ดูก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
นายศิระพร้อมคณะกรรมธิการ
ก็ไปบ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะคะ
ไปคุยไปให้กำลังใจแล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมค่ะ ผ่าชันสูตรศพในด้านนิติวิทยาศาสตร์เข้ามา มาในการสืบสวนสอบสวนนะครับ
แล้วก็มีความในชุมชนเนี่ยมีความหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับ

แล้วก็จะถามประชาชนว่าโดนละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือทางสื่อมวลชน
ที่จะมามาทำให้เกิดการละเมิดสิทธิ
แต่ช่วงนี้คือเท่าที่หนูดูคือชาวบ้านอะ
เรื่องการละเมิดละเมิดสิทธิมนุษยชน

หนูดูแล้วเหมือนว่าชาวบ้านเขาเต็มใจที่จะพิสูจน์ตัวเองมากกว่าค่ะ
แล้วช่วงหลังมานี่ก็น่าจะสบายใจกันแล้ว
มีทำไร่ทำนาปกติกรีดยางได้แล้วค่ะ

แล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ทางคณะกรรมธิการเขาก็ลงพื้นที่นะคะ
แล้วก็จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยนะคะ
จุดที่พบศพน้องชมพู่
ก็ชวนพ่อกับแม่ของน้องชมพู่เดินทางขึ้นไปด้วยกัน

เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่บอกไม่อยากขึ้น บอกไม่ขึ้นนะ
ใช่บอกขอรออยู่ข้างล่างดีกว่า
นี่ค่ะนายศิรากับคณะกรรมธิการก็เลยขึ้นไปนะคะ
ภูเหล็กไฟอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะ
เขตทิศตะวันออกของภูเหล็กไฟก็มีเนี่ย

มีตำรวจมีพิสูจน์หลักฐาน

ลุงพลกับเจ้าปลาส้มสุนัขของน้องชมพู่ไปด้วยนะคะ

พักรอบแรกสิบเอ็ดโมง แล้วก็ขึ้นไปอีกใกล้ๆ
เดินขึ้นต่ออีก ไม่ง่ายนะคะ

ใช่ค่ะก็คือเดินเดินหยุดกันนะคะ

แล้วก็ทีมข่าวบอกว่าขออภัยนะคะคือคณะกรรมธิการเองเนี่ย
ก็มีอายุครับแล้วก็อาจจะไม่ได้แต่งตัวพร้อมสำหรับการเดินลุยป่าด้วย
ต้องรองเท้าผ้าใบอะ ถูกก็เลยก็เลยยากค่ะเดินขึ้นไปยากค่ะ
เดี๋ยวจะกลับมาให้ดูบรรยากาศการเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนะคะ
ขนาดเป็นผู้ใหญ่ไปกันเป็นคณะใหญ่เจ็ดสิบกว่าคนยังต้องเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดเหนื่อยค่ะ ครับ
ยากมากเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อแล้วก็ประเด็นเรื่องของการไปเจอเสื้อสีส้ม
อยู่ใต้ขอนไม้ใกล้ใกล้ห้วยบุงเนี่ยนะคะทางอดีตตำรวจมือดี
เขาจะมาวิเคราะห์เรื่องหลักฐานตรงนี้ยังไงบ้างนะคะ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันเพิ่มเรื่องของคดีน้องชมพู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคณะกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สภาพผู้แทนรัศดรลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกมุกดาหารนะคะ
ก็ไปดูขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในคดีน้องชมพู่
ไปคุยกับชาวบ้านไปดูว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรไหม
ให้กำลังใจพ่อแม่แล้วก็นี่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
จุดที่พบศพน้องชมพู่อะนะคะขึ้นไปเนี่ยเจ้าหน้าที่โอ้ยเจ็ดสิบกว่าคนนะ
กับแม่ของน้องชมพู่ไม่ขึ้นไปบอกขอรอข้างล่าง
แต่ลุงพลขึ้นไปเจ้าปลาส้มสุนัขของน้องชมพู่ขึ้นไป
ไปกันตั้งแต่สิบโมงครึ่งก็เดินเดินหยุดหยุดนะคะ
เพราะว่าไม่ง่ายเลยนะคะการขึ้นไปบนภูเหล็กไฟโดยเฉพาะช่วงนี้เห็นไหม
มงต้นไม้ขึ้นสูงฝนตกด้วยอะไรด้วย แล้วโขดหินมันชันครับ
ใช่แล้วการแต่งตัวก็อาจจะไม่ได้พร้อมสำหรับการลุยป่าขนาดนั้นน่ะนะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารก็เลยอธิบายลักษณะพื้นที่ให้กับคณะฟังนะคะ นี่คือพบของเล่นรถแมคโครตรงนี้ครับ และและคาดว่า แมคโครทิ้ง
หรือว่าหลังจากที่มีคนเอามาทิ้ง การเก็บของเรานะครับ วันแรกเนี่ยเราพบศพก่อนนะครับวันที่สิบสี่ตอนทุ่มหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราเก็บพยานหลักฐาน คืนนั้นนะครับ
ในจุดเกิดเหตุได้บางส่วนไปตามที่ได้ชี้แจงนะครับวันรุ่งขึ้นนะครับ
เราพาเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานขึ้นมาอีกครับแล้วก็ไล่ตรวจเพื่อหาพยานหลักฐานอื่น
จนกระทั่งเรื่อยมาวันที่สิบเจ็ดครับเวลาบ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายเดินป่าเนี่ยก็
มาพบว่ามีรถของเล่นวางอยู่จุดนี้เราจึงได้ให้พิสูจน์หลักฐานมาเก็บ
เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์หาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องครับ
นี่นะคะก็เดินเดินหยุดหยุดตามทางนะคะพอจุดที่เป็นจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ย
ยิ่งยากนะคะหน้าผาสูงต้นไม้ก็เยอะอะค่ะ
ก็ต้องหยุดพักกันสองรอบจุดนี้กว่าจะไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่ก็คือเที่ยงนะคะ
ขึ้นมาตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะไปถึงเที่ยงนะคะ
ใช้เวลาค่อนข้างเยอะแวะกันหกครั้งอะค่ะตำรวจก็เลยเล่ารายละเอียดจุดที่พบศพนะคะ
ตรงบริเวณนี้ซึ่งห่างจากจุดรองเท้าจุด กางเกงประมาณเกือบยี่สิบเมตร
เกือบยี่สิบเมตรครับเป็นระนาบเดียวกันของเขาชั้นที่ห้านะครับ
ถ้าเราไปอีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นสุดท้ายของยอดเขาที่เรามองจากข้างล่างขึ้นมาครับ
เป็นชั้นสุดท้ายแล้วครับ รอยที่ว่าโดนตัดผมเนี่ยอยู่ตรงไหน
ก็บริเวณตรงที่ยกศพไปแล้วนะครับก็อยู่บริเวณนี้เลยครับ
มันเป็นเป็นพิธีของพิธีศัยศาสตร์ของเราทางอีสานมีไหมครับครับผม
ทางนี้เราก็ใช้ชุดสืบสวนในการซักถามค้นหาอัตลักษณ์หรือว่าประเพณีของ ชนเผ่าทางนี้ก็ยังไม่พบว่า
เป็นประเพณีที่ว่าต้องตัดผมของศพหรืออะไรไปทำประเพณีอะไร ยังไม่พบประเด็นนี้ได้ดำเนินการในการสอบสวนพอสมควรแล้วครับ
ยายคนที่พบศพนะครับจะเดินขึ้นมาครั้งแรกเดินมาทางทิศทางเราแต่เหนือกว่ามาไกลกว่า
เลาะเอียงเอียงมาเดินออกมาด้านล่างร่างศพอยู่ตรงนี้ฮะ
เดินอ้อมมาด้านนี้ครับไปปีน เก็บผักหวานตรงโขดหินมุมโน้นมีอยู่ต้นหนึ่งครับ
แกก็ปีนเก็บเก็บเสร็จแกก็ขึ้นขึ้นไปวนไปประมาณสักห้าสิบเมตร
แล้วก็วนลงกลับมาจะลงแล้วครับลงกลับมาก็เลยลงมา
แต่ไม่ได้ผ่านจุดนี้ครับก็เลยเจอรองเท้า นายศิระได้ขึ้นไปเอง
ก็บอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะคะที่จะขึ้นมาบนภูเหล็กไฟ

เราพูดถึงตัวตัวเราก่อนว่าเป็นเราก็ ลงไปแล้ว นะ
สองถ้าสมมุติตกใจตกใจแล้วก็หลงทางสัญชาตญาณผม
ถ้าเป็นผมนะผมลงไปหาทางลงไม่หาทางขึ้นนะครับ
เอาตัวเป็นที่ตั้งก่อนเพราะว่าเราไม่รู้
เด็กเด็กคนนี้ขึ้นมาโดยปกติทุกวันหรือไม่นะครับ
ผมไม่ทราบเรื่องเนี้ย ทาง ทีมสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ต้องไปถาม ผู้เชี่ยวชาญ หลายๆด้านนะครับหลายๆด้าน
เราไม่มีความรู้เรื่องนี้จริง
เรา เราเป็นกรรมธิการเนี่ยถ้าเราพูดไปเนี่ยมันก็จะเป็น
เป็นกดดันทางทีมสืบสวนสอบสวนนะครับ
ต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญนะครับจำเป็นนะครับ
จำเป็นแล้วก็ได้การคัดกรองด้วยว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ
แล้วก็จะได้เป็นจะได้แยก ปนเปื้อนไปด้วยนะครับการปนเปื้อนไปด้วย
ท่านผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของเสื้อส้มที่เจอวันนี้เพิ่มเติมกันหน่อย
ถ้าจะมีคนที่เขาบอกว่าคล้ายของเขาที่หายไปก็มีในแถนใช่ไหม
แต่เขาไม่ใช่บอกว่าของเขานะเขาบอกของเขาเคยมีแบบนี้คล้ายกัน
แต่มันหายไปนะครับวันนี้เรื่องเสื้อสีส้มถ้าเจอแบบนี้วันนี้เนี่ย
มันจะเป็นหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หรือไม่
พลตมตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เจ้าของฉายามือปราบหูดำหรือว่าท่านรองแต้ม
หรือเราเรียกกันอย่างคุ้นชินว่าผู้การแต้มเนี่ยท่านก็วิเคราะห์คดีน้องชมพู่มาตลอดนะครับ
ท่านบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนคือเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต้องนำเสื้อตัวที่เจอวันนี้
และตำรวจที่ลงพื้นที่สืบสวนคดีต้องชี้แจงว่าบริเวณที่พบเสื้อเป็นจุดที่ตำรวจเคยเข้าไปตรวจสอบแล้วหรือไม่
หากเคยไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าวแล้วไม่พบเสื้อแต่กลับมาพบภายหลังในตอนนี้
ประเด็นหรือผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันไปเพราะสามารถบ่งชี้ได้ว่าอาจเป็นคนร้าย
หรือมีคนที่พยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นของตำรวจด้วยการนำเสื้อตัวดังกล่าวมาซุกซ่อนไว้
เพื่อจะพยายามใส่ร้ายเจ้าของเสื้อตัวจริงเพราะไม่มีทางเป็นไปได้ว่าเจ้าของเสื้อตัวดังกล่าว
จะนำเสื้อขึ้นมาซุกซ่อนไว้เพื่อมัดตัวเอง อย่างไรก็ตามนะครับ
พลตรีวิชัยบอกว่าหากผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาว่าเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่
นี่จะถือเป็นหลักฐานสำคัญในคดีอย่างแน่นอน
พลตรีวิชัยบอกว่าจากประสบการณ์หากมีคนร้ายในคดีนี้
ก็มองว่าคนร้ายเนี่ยค่อนข้างฉลาดรู้ช่องทางเอาตัวรอด
แล้วก็มีการพยายามเบี่ยงเบนประเด็นเพื่อให้ตำรวจพุ่งเป้าไปถึงบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวคนร้าย
ส่วนจะนำมาทิ้งไว้นานหรือเปล่าจากที่เห็นแล้วไม่น่าจะอยู่บริเวณนี้
มาเป็นเวลานานถึงเจ็ดสิบวันเจ็ดสิบเอ็ดวันตามคดีของน้องชมพู่
เพราะถ้าเสื้อตัวนี้ถูกทิ้งไว้ตรงนี้ตั้งแต่ก่อเหตุแรกเป็นเวลาเจ็ดสิบวันเนี่ย
สภาพเนื้อผ้ามันต้องเสื่อมสภาพมากกว่านี้
ส่วนที่เห็นปลวกมาเกาะก็เพราะแถวนั้นมันมีต่อไม้มีความชื้นอยู่กับพื้นดิน
ปลวกมันก็สามารถขึ้นมาได้ไม่จำเป็นต้องเก่าขนาดไหน
ทั้งหมดนี้นะครับ พลตรีวิชัยบอกว่าตำรวจต้องออกมาชี้แจงว่า
หลักฐานที่เจอล่าสุดจะมีความเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้ต้องสงสัย
ที่เคยตั้งข้อสังเกตแล้วก็คำให้การของพยานบุคคล
เพื่อขายความกระจ่างให้กับสังคมทั้งจุดพบเสื้อทั้งเรื่อง
จุดแถวบริเวณพื้นที่บ้านน้องชมพู่หรือว่าจุดที่พบศพบนภูเหล็กไฟ
ทั้งหมดเจ้าหน้าที่ต้องรวบรวมข้อมูลแล้วเอามาวิเคราะห์รวมกัน
เสื้อตัวนี้ มันเป็นพยานหลักฐาน เกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่

ซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจจะต้องเอาไปพิสูจน์
เช่น หาเจ้าของ หรือทางวิทยาศาสตร์ก็จะต้องไปหา ดี เอ็น เอ

สมมุติถ้าเกี่ยว ก็แสดงว่า เสื้อตัวนี้จะต้องมีการ สร้างหลักฐาน
หรือเพื่ออำพางอะไรเป็นบางอย่าง
เช่น ถ้าพุทธเป็นคนร้าย
คนร้ายถอดเสื้อมันต้องถอดเสื้อตั้งแต่ ก่อนพบศพ

ผมถามว่าคนร้ายเขาจะเอาเสื้อของเขาเนี่ย
ไปยัด หรือไปซ่อนไว้เพื่อให้ตำรวจ หาตัวหรือมาใกล้ตัวเขาได้ไหม

คนเสื้อที่หายไปเนี่ยเป็นใคร
แล้วไอ้การที่มีการบอกกันว่าเห็นเสื้อสีส้มสีส้ม
ไอ้คนร้ายมันก็อาจจะคิดได้
ทำให้เจือสมก็ไปลักเสื้อผ้าคนอื่นมาก็เป็นได้
ดังนั้นเราต้องคิดว่าคนร้ายคนนี้
ผมว่าคนที่ อุ้มน้องชมพู่ไปเนี่ยค่อนข้างฉลาดพอสมควรนะ
ดังนั้นนะคะณตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดวัน
คดีน้องชมพู่ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า
ประเด็นที่ว่าเด็กเดินขึ้นไปเองแล้วเสียชีวิตได้หรือไม่
หรือถูกพาขึ้นไปตอนยังมีชีวิตแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้
น้องเสียชีวิตหรือเสียชีวิตแล้วขึ้นไปเอาศพไปทิ้งข้างบน
เพื่ออำพลางคดีอันนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลย
ตำรวจก็ต้องสืบสวนพิสูจน์ในทุกประเด็นทุกมิติ
แต่คดีนี้ยากค่ะยืนยันว่าไม่ได้มีกระแสสังคมกดดันอะไร
ก็ทำไปตามขั้นตอนแต่หลังจากนี้เดี๋ยวจะประชุมกันนะคะ
กับชุดสืบสวนสอบสวนของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ต้องทุกประเด็นนะก็เราไม่ทิ้งทั้งนั้นเลยนะเราก็ต้องพิสูจน์ทราบกันต่อ นะจนกว่าความกระจ่างจะเกิดขึ้นนะทุกประเด็นที่ผมบอกว่าเด็กขึ้นมาเองไหมหรือมีคนเอาขึ้นมาหรือฆ่าทางล่าง
ขึ้นศพมาทิ้งข้างบนเนี่ยอยู่ในการสืบสวนสอบสวนต่อนะครับไม่ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับ ต้องติดตามรอฟังความคืบหน้าจากตำรวจกันต่อไปนะครับ